คุณผู้ชมคะมาตามกันต่อค่ะสำหรับคดีใหญ่นะคะ
คดีฆาตกรรมด้วยการวางสารพิษไซยานายผู้ต้องหาก็คือแอมสรารัตน์
หรือตอนนี้ถูกเรียกว่าแอมไซยานายแต่ตอนนี้เชื่อว่าน่าจะเรียกว่าแอมฆาตกรต่อเนื่องได้แล้วค่ะ
สามศพแล้วนะคะที่มีการดำเนินคดีกับแอม
คือก่อนหน้านี้ที่เราตามกันมาสองรายใช่ไหมคะ
กรณีคุณก้อยกับสารวัตรปูที่มีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนกับแอมสายนาย
ล่าสุดอีกหนึ่งแล้วนะคะนั่นก็คือกรณีการเสียชีวิตของคุณน้อยผักหรือนางสาวรจริน
สาม คดีค่ะที่หลักฐานมันชัดจนสามารถออกหมายจับและแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับแอมได้
เพราะอย่างที่มิ้วบอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่เมื่อวานตามหลักการวิชาการแล้วเนี่ย
ถ้าหากว่าฆาตกรก่อเหตุฆาตกรรมด้วยวิธีการที่เหมือนกันหรือคล้ายกันในช่วงเวลาที่ต่างกัน
และมีผู้เสียชีวิตตั้งแต่สามศพขึ้นไปนี่คือฆาตกรต่อเนื่องค่ะ
นี่คือคำจำกัดความตามหลักสากลเลยนะคะว่าเรียกว่าฆาตกรต่อเนื่องได้เลย
ตอนนี้สามแล้วนะคะแต่ทีนี้จะมากถึงยี่สิบรายเหมือนที่มีกระแสข่าวหรือเปล่า
ต้องตามต่อ วันนี้คุณระพีชำนาญเรือผู้ประสานงานเหยื่อคดีแอมไซยาไนด์นะคะ
เข้าพบพนักงานสอบสวนกองปราบรามเพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับกรณีการเสียชีวิตของคุณก้อยเพิ่มเติมนะคะ
คุณระพีบอกว่าวันนี้เป็นการให้ข้อมูลว่าเขารู้ได้ยังไงถึงความเชื่อมโยงในการเสียชีวิตของก้อย
รวมถึงหลักฐานที่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดตั้งแต่แอมไปรับก้อยจากบ้าน
ไทม์ไลน์ที่เกี่ยวข้องกับส้มพี่สาวก้อย คือตอนนี้ในส่วนของคุณระพีอะค่ะ
เชื่อว่ามีผู้เสียชีวิตจากน้ำมือของแอมสายนายคนนี้ น่าจะตัวเลขอยู่ที่ สิบสาม
ศพและรอดชีวิตหนึ่งรายเหมือนที่นำเสนอข่าวไป
ต่อเนื่องเนี่ยตอนนี้สิบสามรอดชีวิตหนึ่ง
แต่อย่างที่มิ้วบอกคุณผู้ชมไปว่ามันมีกระแสข่าวออกมาเยอะ
ว่าจะถึงยี่สิบรายยี่สิบศพหรือเปล่าเนี่ย

คุณระพีเองที่เป็นผู้ประสานงานเรื่องนี้ก็บอกเหมือนกันว่ามันยังไม่ชัด
แต่ว่าได้เตรียมข้อมูลเหยื่ออีกสองรายค่ะ

รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสัปดาห์หน้า
ซึ่งข้อมูลระบุว่า หนึ่งรายเกิดขึ้นในพื้นที่นครปฐม
อีกรายยังไม่ยืนยันอยู่ระหว่างตรวจสอบ
ฝากถึงกระทรวงสาธารณสุขหน่อยค่ะ

ช่วยตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังหน่อยได้ไหม
การเสียชีวิตย้อนหลังตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ
ว่ามีใครที่เสียชีวิตที่ไปเกี่ยวข้องกับคดีแอมสายนายหรือเปล่า
โดยเฉพาะกลุ่มบุคคลที่เสียชีวิตด้วยสาเหตุ

ไปย้อนตรวจดูให้หน่อยได้ไหม ทีนี้ประเด็นที่ทนายความของแอมบอกจะฟ้องใช่ไหม
จะฟ้องสื่อจะฟ้องคนออกมาให้ข้อมูลอะไรแบบนี้ค่ะ
คุณระพีบอกว่าไม่กลัวเลยค่ะ
คือตรงนี้ผมไม่กลัวอยู่แล้วนะครับ คือถามว่าผมออกมาแบบนี้เนี่ย
พี่น้องประชาชนและสังคมโดยเฉพาะพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ย
ผมออกมาเนี่ย ในการให้ข้อมูลต่างๆแบบนี้เพื่ออะไรครับ
เพื่อประโยชน์ต่อสาธารณชน นะครับ
เรายังไม่ได้กล่าวหานะครับว่านสแอมเนี่ยเป็นผู้ฆ่า ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ
อยู่ในขบวนการสอบสวนสืบสวนของเจ้าหน้าที่ทางภาครัฐ
คุณผู้ชมคะพันธุ์ตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการปราบรามให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ
คือวันนี้ตำรวจได้เชิญคุณระพีมาให้ปากคำในลักษณะของการมาให้ข้อมูลนะคะ
ว่าที่มาในการรับรู้ข้อมูลทางคดีข้อมูลอื่นเพื่อนำมาประกอบสำนวนคดี
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเชิญบุคลากรทางการแพทย์ที่แอมเคยปรึกษาข้อมูลเกี่ยวกับอาการของบุคคลที่มีภาวะหัวใจล้มเหลวมาสอบปากคำ
เรื่องธุรกิจรับจำนำรถของแอมอันนี้ก็อยู่ระหว่างขยายผลตรวจสอบนะคะ
ก็ขยายผลจากข้อมูลที่แอมเนี่ยนำรถของในแด้อดีตสามีแล้วหายไป
ในส่วนของผู้เสียชีวิตตำรวจก็บอกว่าขยายผลค่ะสัปดาห์หน้าจะชัดเจนมากขึ้น
ว่าจะมีการออกหมายจับใครเพิ่มหรือไม่อย่างไร ว่าจะมีการดำเนินคดีแอมเพิ่มหรือไม่อย่างไร
รอสัปดาห์หน้าอาจจะมีเพิ่มส่วนครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่ร้องเรียนเข้ามานะคะ ครับ
ตอนนี้มีสิบแปดราย แต่จากการสืบสวนของตำรวจล่าสุดคือ สิบสาม รายและรอดหนึ่ง
ก็คือยังเป็นตัวเลขเดิมอยู่นะคะยังเป็นตัวเลขเดิมอยู่
แต่ก็จะนำรายละเอียดมาตรวจสอบนะคะว่าตกลงแล้วเชื่อมโยงกับแอมเนี่ยกี่รายกันแน่
รองผู้บังคับการปราบปรามบอกว่าคือแนวทางการสืบสวนคดีเนี่ยค่ะ
ก็ทำงานร่วมกับตำรวจภูทรภาคเจ็ด ชุดสืบสวนของทางบิ๊กโจ๊กด้วย
การทำงานร่วมกันเป็นไปในทิศทางที่ดีและคดีคืบหน้าต่อเนื่องเลยนะคะ
ย้ำอีกทีนะคะเรื่องของการดำเนินคดีแอมสายนายสามคดีแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก็คือกรณีการเสียชีวิตของคุณก้อยนางสาวสิริพรนะคะก็ที่ท่าน้ำที่ราชบุรีครับ
สารวัตรปูค่ะพันธุ์ตำรวจรีหญิงนิพา
ก็เสียชีวิตที่นครปฐมที่หน้าองค์พระเลยนะคะรายละเอียดเราขึ้นให้ดูหน้าจอ
และล่าสุดศาลจังหวัดสมุทรสาครออกหมายจับแอมสายนายเพิ่มอีกหนึ่งคดีนะคะ
เพราะว่ารองผู้กำกับสพเมืองสมุทรสาครรวบรวมพยานหลักฐานยื่นต่อศาล
จังหวัดสมุทรสาครขออนุมัติออกหมายจับข้อหาเดียวกันเลยค่ะ
ฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนโทษประหารชีวิตนะคะ
เพราะอะไรที่เพิ่มได้เจ้าหน้าที่ไปเจอไซยานายค่ะ
ไปเจอสายนายว่ามันเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของคุณรสจริน คุณน้อยผักท่านนี้ค่ะ
และคุณน้อยผักอยู่วงแชร์กับแอม

นี่คือภาพที่เธอเสียชีวิตเมื่อวันที่สี่สิงหาคมปีหกห้า
เธอล้มเสียชีวิตที่ตลาดมหาชัย

เธอร่วมวงแชร์สี่สิงหาคม ครับ

ว่าสงสัยอีกหลายคน
แต่ดำเนินคดีแล้วแน่สามราย

มีรายงานว่าวันจันนี้ครับพี่มิ้วคุณผู้ชมครับตำรวจจะออกหมายจับเพิ่มอีกสี่กรณี
ที่พี่มิ้วเล่าไปนี่สามกรณีที่พบความเชื่อมโยงกันค่ะ
เคสของเจ๊น้อยผักสารวัตรปูแล้วก็นางสาวก้อย
เพิ่มอีกสี่กรณีจะเป็นกรณีไหนบ้างรอติดตามวันจันทร์นะฮะ
ในขณะที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมบอกว่า
ตอนนี้ได้สั่งการให้รื้อคดีใหม่สำหรับกรณีที่มีผู้เสียชีวิต หก คน
ในพื้นที่จังหวัดนครปฐมเพื่อจะตรวจพิสูจน์เนื้อเยื่อแล้วก็เลือดฮะ
เพื่อดูว่ามีสารสายนายอยู่ในร่างกายหรือว่าเนื้อเยื่อของศพหรือไม่อย่างไร
ยังตรวจได้หรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าบางศพนี่ก็ตายมานานแล้ว
มีรายงานเมื่อตอนช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับว่า
ผลตรวจชนะสูตรของคุณหมอยืนยันว่าในร่างของศพคือสารวัตรปูและนางสาวก้อย
พบสายนายทั่วร่างกายกระเพาะอาหารหลอดเลือด
เป็นผลการยืนยันจากแพทย์ ที่ตำรวจขอให้ชนะสูตรอีกครั้ง
ยังพบว่าบางเคสที่เสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่ปี หกสาม แพทย์ยังเก็บเนื้อเยื่อไว้อยู่ครับ แพทย์เขายังเก็บเอาไว้นะฮะ
เป็นไปตามระบบของโรงพยาบาลที่จะเก็บไว้นานประมาณห้าปี
นั่นคือคำตอบว่าทำไมบางศพอุ้ยตายไปหลายปีแล้วจะตรวจยังไงล่ะเนี่ย
เขามีการเก็บเนื้อเยื่อเอาไว้ครับนานประมาณ ห้า ปี
การตรวจจากเนื้อเยื่อก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน
และน่าจะเห็นความชัดเจนว่าผลที่ออกมาจะเป็นอย่างไร
ผู้การจังหวัดนครปฐมสั่งให้ตรวจสอบแล้วก็รื้อคดีขึ้นมาใหม่อีกครั้ง
ศพในพื้นที่นครปฐมเดี๋ยวติดตามความคืบหน้า
ในขณะเดียวกันครับวันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะครับ
ที่แอมผู้ต้องหาคดีฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
เธอต้องไปอยู่ที่ทันทะสถานหญิงกลาง
ความคืบหน้าล่าสุดก่อนหน้านี้มีข่าวบอกว่าวันแรกที่เธอไปเครียดใช่ไหมฮะ
หลังจากที่แอมเข้าไปอยู่ในทันทะสถานหญิงกลาง
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับได้พูดคุยกับ
ผู้อำนวยการทันทสถานหญิงกลางผอ.โสรยาฤทธิ์อารามครับท่านบอกว่า
คือผู้ต้องหาแอมเนี่ยนะยังอยู่ในห้องกักโรคแล้วก็ต้องอยู่ไปต่อ
จนกระทั่งวันที่หนึ่งพฤษภาคมจากนั้นจะย้ายไปอยู่ในโรงรวม
ไปอยู่ในโรงรวมต่ออีกห้าวันแล้วถึงจะย้ายไปสู่แดนแรกรับ
จนกระทั่งกว่าสารจะมีคำพิพากษาและที่บอกว่าก่อนหน้านี้
ผู้ต้องหาแอมเนี่ยความดันสูงจากความเครียดตอนนี้ความดันกลับมาปกติแล้ว
ครับทีมแพทย์ของทันทสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์จ่ายยารักษาอาการ
จนอาการดีขึ้นปัจจุบันแอมเป็นยังไงบ้างผอ.บอกว่า
เขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องความดันแล้วนะมื้อเย็นเนี่ยก็กิน
ข้าวได้ตามปกติ แล้วแอมเองก็ไม่ได้มีการร้องขออุปกรณ์อื่น
ใดเพิ่มเติมจากเจ้าหน้าที่ผู้ควบคุม อยู่ในเรือนจำแอมเป็น
ยังไงบ้างถามท่านผอครับท่านบอกว่าอ๋อเขาก็ปรับตัวได้ดีนะมี
มนุษยมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ต้องขังคนอื่นๆพยายาม
ชวนผู้ต้องขังคนอื่นเนี่ยพูดคุยไม่ใช่ว่าจะไปปลีก
วิเวกเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่เพียงคนเดียว ฟังท่าน

ถ้าถามก็คือเขาก็พูดคุยค่ะไม่ได้ว่าจะเงียบหรือว่าจะอะไร
หมายที่หมายความว่าเขาก็ที่จะสามารถที่จะพูดคุยกับผู้คน
เขาก็มีการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้าง

ความดันก็ลดลงมาแล้วค่ะปกติ
เพราะว่าก็อยู่ในความดูแลของ หมอค่ะซึ่งก็ทำปกติอะไร
คนนั่นแหละค่ะ คือไม่มีไม่มีภาวะ
เรื่องทางปกติผิดปกติทั้งร่างกายจิตใจอะไร

ทานข้าวได้ค่ะ รับประทานอาหารได้แล้วก็นอนหลับค่ะ นี่ครับ
ปกติแล้วไม่เครียดแล้วความดันไม่สูงแล้ว
คุยกับทุกคนในเรือนจำอัธยาศัยดี
ใช่ครับพูดคุยปกติกินนอนได้ปกติ
แล้วก็ที่เขาท้องสี่เดือนก็ไม่ได้มีสิทธิพิเศษแต่อย่างใด
ของเด็กในท้องเนี่ยมีทีมแพทย์ดูแลใกล้ชิดครับและตอนนี้
ก็ปกติเช่นเดียวกันหลังจากแอมคลอดลูกแล้วเนี่ยเด็กต้องกิน
นมแม่ประมาณสี่เดือนครับหลังจากให้นมลูกเสร็จเรียบร้อยครอบ
ครัวจะมีการติดต่อเข้ามารับเด็กออกไปก็ได้นะ แต่ถ้าหากไม่
มีครอบครัวหรือว่าญาติมารับเด็กออกไปอาจจะต้องมีการส่งตัว
เด็กไปที่สถานที่รับดูแลเลี้ยงเด็กแทนเพราะจะไม่ให้เด็ก
เด็กเนี่ยเติบโตอยู่ในสถานที่คุมขัง และจะไม่ให้ถึงอายุหนึ่งขวบ
เพราะเด็กอาจจะจดจำสิ่งต่างๆได้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็น
เงื่อนไขกฎระเบียบนะระหว่างตั้งท้องเนี่ยทางราชธรรมก็มี
บุคลากรแล้วก็มีโปรแกรมสำหรับช่วยดูแลผู้ต้องขังที่กำลัง
ท้องนะครับ มาลองดูโปรแกรมกันหน่อยฮะผมก็เพิ่งรู้นะพี่
มิ้วคุณผู้ชมครับ เช่น อ่านหนังสือนิทานให้ฟัง เปิดเพลงบรร
เลงแบบเพลงของโมซาร์ทนะฮะ เรียนโยคะ กิจกรรมฝึกการเลี้ยงลูก
ความพร้อมเตรียมพัฒนาการให้กับเด็กในท้องแล้วก็คุณแม่
แล้วเมื่อคลอดออกไปแล้วก็จะมีห้องแล้วก็มีพี่เลี้ยงช่วย
ให้คำแนะนำในการช่วยดูแลเด็กแรกคลอด ซึ่งคนเป็นแม่เอง
ก็จะใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับช่วงกลางคืนถึงจะให้แม่
กับลูกได้นอนด้วยกันและยืนยันย้ำอีกครั้งว่าทางราชธรรมนั้น
ให้ความดูแลกับผู้ต้องขังทุกคนเท่าเทียมกันผอ.ยืนยันแบบ
นี้นะฮะ การดูแลผู้ต้องขังหญิงที่ท้องแล้วก็ต้องอยู่ในเรือนจำ
เนี่ยค่ะมันเป็นหลักปฏิบัติสากลตามหลักสิทธิมนุษยชนที่ต้อง
ปฏิบัติเหมือนเหมือนกันในทุกๆกรณีนะคะก็เลยจะต้อง ก็ต้องให้
ให้ความเป็นพิเศษเนื่องจากว่าเขาเขากังวลใจเรื่องเด็กในท้องแต่
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะมากว่าโอ้โหยิ่งฟังดูว่าแอม
สายนายไปอยู่ในเรือนจำแล้วเหมือนเขาสบายใจดี ไม่เครียดไม่
อะไรแต่ตัดภาพมาทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตกี่รายเนี่ย
ไม่ได้นอนไม่หลับนะ เขาเครียดกันมากค่ะแล้วคำถามอีกหนึ่งคำ
ถามก็คืออดีตสามีแอมที่เป็นตำรวจตกลงรู้เรื่องด้วย
ไหม ตกลงยังไงเนี่ย ถูกเรียกไปคุยแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ก็หายเงียบไปเลยนะฮะ เหรอฮะ แล้วยังไม่เจอเลยค่ะน้องคิง ถูกตำรวจ
เรียกไปสอบปากคำเรียกไปคุยแล้วหายเงียบไปแล้วยังไม่
เจอเลยคุณผู้ชมตอนนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้อะค่ะพันธุ์ตำรวจ
วิทูลรังศรีวุฒพรรองผู้กำกับการสพสวนพึ่งจังหวัด
ราชบุรีอดีตสามีของแอมสายนายอะ ถูกเรียกสอบปากคำ
เป็นสิบชั่วโมงเลยนะคะ เมื่อ ยี่สิบเจ็ด เมษายนใช่ไหม หลังจากนั้น หาย
ไปเลย หายไปเลยค่ะ ติดต่อไม่ได้ค่ะอยู่ไหนก็ไม่รู้ไปถึง
บ้านก็ปิดบ้านคือหายไปไหนก็ไม่รู้ครับเราส่งคุณไกด์ธนกร
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปสพสวนพึ่งจังหวัดราชบุรีหลัง
มีคำสั่งย้ายพันธุ์ตำรวจโทวิทูลจากสภ.บ้านโป่งไปปฏิบัติ
ราชการที่สพสวนพึ่งให้ขาดจากการบังคับบัญชาทางตำแหน่ง
เดิมตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน จนถึง สามสิบ กันยายน ปี หกหก เนี่ยนะคะ หลังมี
คำสั่งออกมาจากวันนั้นจนถึงวันนี้เขาหายไปเลย เราไปบ้าน
ข้าราชการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีในพื้นที่หมู่สิบสอง
ตำบลปากแพรกอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีเป็นบ้านเดี่ยว
ชั้นเป็นบ้านที่พันธุ์ตำรวจโทวิทูลเคยอาศัยอยู่กับแอมค่ะ
บ้านหลังนี้ถูกตรวจค้นไปแล้วนะคะเพื่อเก็บวัตถุพยาน
ตั้งแต่ยี่สิบหกเมษายน ทีเนี้ยพอไปสำรวจเพิ่มเติมมันเงียบเลย
บ้านพักปิดเงียบไม่มีคนอยู่ค่ะเราก็เดินสำรวจดูรอบรอบ
บ้านเจอกองขยะที่เจ้าหน้าที่ไปเจอขวดยาถูกเผาไหม้อยู่กอง
นึงเนี่ยเนี่ยนักข่าวไปคุยดู ก็เป็นป่าหลังบ้านนะคะ ก็มัน โอ้ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
มีเศษขวดแก้วแตกเศษอาหารมีวัสดุพลาสติกอะค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ ทีมข่าวของเราคุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะคะ เขาให้
ข้อมูลว่าเขาไม่ได้เจอกับพันธุ์ตำรวจโทวิทูลบ่อยนัก
แต่สังเกตเห็นเวลาพันตำรวจโทวิทูลออกจากบ้านเขา
ใช้รถเก๋งซีวิกสีดำค่ะ ปกติก็จะมาบ้านหลังนี้กับแอม และ
ลูกอีกสองคนล่าสุดที่แอมกับลูกมาที่นี่ก็คือต้นเดือน
เมษายนแอมนิ่ง ไม่คุยกับใคร พันตำรวจโทวิทูลไม่ได้
อยู่ที่นี่ประจำแค่ไปไปมามาแต่ก่อนหน้านี้ก็จะไปไปมามา

น่าใช่ มาบ่อยไหมครับ มาบ่อยไหมเพราะผมไม่ค่อยเจอเขาผมก็เลยไม่รู้
ใครมากมาย แล้วตัวคุณวิทูลเวลาอยู่อยู่ที่บ้านพักนี่ ไปมาหาสู่ใครเพื่อนบ้านอะไรแถวนี้ไหมครับ

คุยกับยายแค่นั้นแหละคุยกับแม่ผมแหละก็คุย

ไปที่สพสวนพึ่งก็ไม่เจอ
บ้านพักที่กาญจนบุรีก็ไม่เจอ
ลองไปบ้านแอมที่นครปฐม
คือบ้านหลังนี้คือตำรวจเขาไปเก็บดู
พยานหลักฐานอะไรต่างใช่ไหมคะ
เป็นจุดที่เจอขวดยาแล้วก็แคปซูลจำได้ใช่ไหมคะภายในบ้าน

มีรถจักรยานยนต์จอดอยู่คันหนึ่ง
สรุปแล้วตอนนี้ไม่มีใครรู้เลย
ว่าพันธุ์ตำรวจโทวิทูลอดีตสามีของแอม อยู่ที่ไหนค่ะ

อาจจะเชิญมาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยนะฮะ
ก็ติดความคืบหน้ากรณีของแอมสายนายนะครับ
ผู้ต้องหาแอมซึ่งตอนนี้โดนแจ้งข้อหาฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ก่อนหน้านี้ก็คือในข้อหานี้ถูกแจ้งสองกรณี
ก็คือกรณีการเสียชีวิตของคุณก้อย อันนั้นเคสแรก

ล่าสุดนะฮะเมื่อตอนช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาครับ
ความคืบหน้าล่าสุดนะฮะตอนนี้ตำรวจออกหมายจับสามกรณีนะครับ
สามกรณีที่เชื่อมโยงกับผู้ต้องหาแอมหรือที่หลายคนเรียกเธอว่าแอมไซยาไนด์
สามกรณีมีใครบ้างตามที่เห็นหน้าจอครับ
ซ้ายสุดนั่นคือคุณก้อย ตรงกลางนั่นคือสารวัตรปู ค่ะ อืม
และคนล่าสุดก็คือเจ๊น้อยผักแม่ค้าขายผักที่เสียชีวิตที่ ตลาดที่สมุทรสาคร
ใช่ค่ะคือถือว่าทั้งสามรายนี้แอมถูกหมายจับข้อหาฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ถูกต้องครับข้อหาเดียวกันแต่ว่าต่างกรรมต่างวาระนะฮะ ค่ะ
มีรายงานอีกว่าวันจันทร์ที่จะถึงนี้ตำรวจเตรียมจะออกหมายจับเพิ่มอีกสี่กรณีนะฮะ
เป็นถ้าเพิ่มอีกสี่เท่ากับตอนนี้เป็นเจ็ดแล้วนะคะ
จากตอนนี้ล่าสุดเนี่ยที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้เช็คมาเนี่ยออกหมายจับเพิ่มมาเป็นสามกรณีนะครับ
อันนี้เป็นความคืบหน้าอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบและตามความคืบหน้าเกี่ยวกับแอมไซยาไนด์กันต่อเลยนะฮะ
ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลจากคนรู้จักกับสิบตำรวจเอกอิทธิเชษหรือว่า แม็กฮะ
อายุ สามสิบเอ็ด ปีผบ.หมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.เมืองนครปฐม
ซึ่งช่วยราชการขับรถให้กับผู้การจังหวัดกาญจนบุรี ไปเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ไปเสยท้ายรถพ่วงสิบล้อ แล้วคอหักตายอะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณตีสี่ ยี่สิบหก กรกฎาคมปี หกห้า นี่นะครับ
ขับรถไปเสยชนกับรถพ่วงสิบล้อที่เขาจอด บริเวณข้างหน้าและสภาพศพมีรอยเลือดคอหัก
จุดเกิดเหตุคือถนนมาลัยแมนที่นครปฐมนะฮะ นั่นคือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยี่สิบหก กรกฎาคมปีที่แล้ว แล้วก็เป็นข่าว
ถนนมาลัยแมนนครปฐมเป็นพื้นที่ที่เกิดเหตุมุ่งหน้ากำแพงแสนอำเภอเมืองนครปฐมครับ
อืม เพราะตำรวจที่ตายเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของอดีตผัวของแอมที่เป็นตำรวจ

ที่ตอนนี้ก็ไม่รู้อยู่ไหนตามหาตัวยังไม่เจอนะครับ

รวมถึงแอมเป็นคนโทรบอกญาติว่า
เนี่ยแม็กซ์เขาเกิดอุบัติเหตุนะ
ทำให้ครอบครัวและญาติอดสงสัยไม่ได้
วันนี้ครับคุณบอมอภิวัตนักข่าวของเราครับ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณหน้าอู่ซ่อมรถ
แล้วก็ร้านขายน้ำริมถนนตรงจุดนี้

เดี๋ยวให้ดูวงจรปิดตรงจุดเกิดเหตุ
แล้วก็เป็นคลิปที่ถูกส่งไปให้กับตำรวจตั้งแต่หลังเกิดเรื่อง
ช่วงปี หกห้า นี่นะฮะ ขณะนี้ไฟล์มันหมดอายุแล้ว ไม่สามารถจะ
เปิดดูกล้องวงจรปิดย้อนหลังไปได้นี่ครับขึ้นแบบนี้สัญลักษณ์
แบบนี้ก็เปิดดูไม่ได้แล้วบางไฟล์นาทีกว่าบางไฟล์สามนาที
เศษนะฮะ อะไม่เป็นไรแต่เราก็ได้หลักฐานว่าโอเคมันมีภาพ
วงจรปิดตอนที่เกิดเหตุอยู่นะ ในทางการสืบสวนสอบสวนเชิงลึก
นั้นคงต้องไปว่ากันต่อเราได้คุยกันกับนายกฤตภักษ์อายุสี่สิบ
เป็นเจ้าของกล้องวงจรปิดแล้วก็บันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้
ได้ก็มอบภาพวงจรปิดหลักฐานชิ้นนั้นให้กับตำรวจไปแล้วตั้ง
แต่เกิดเรื่องคือปีหกห้านะฮะเขาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมว่าเหตุการณ์
กล้องวงจรปิดเนี่ยตอนนั้นประมาณสักตีสามก่อนเกิดเหตุมี
รถวิ่งมาสองคันคันหนึ่งเป็นกระบะวิ่งอยู่ขวาสุดฮะเลนขวาสุด
ที่สองนับจากฝั่งขวา รถกระบะวิ่งนำหน้าอยู่ประมาณสักครึ่ง
คัน พอวิ่งผ่านช่วงโค้งมาได้ไม่นานเข้าสู่ทางตรงก่อนถึง
จุดเกิดเหตุประมาณสองร้อยเมตร รถของผู้ตายเริ่มเสียการควบ
คุมครับแล้วพุ่งเสียหลักมายังฝั่งเลนซ้ายสุดเป๋จากเลน
ที่สองนับจากขวามาทางซ้ายเลยครับซึ่งมีรถบรรทุกเขาจอด
อยู่นะฮะบริเวณตรงจุดนั้นเหมือนจู่ก็เสียการทรงตัว
ซะอย่างนั้นนะฮะ พอรถเริ่มเบี่ยงมา นี่เขาเล่าให้ฟังนะ
หลังจากที่เขาได้เห็นภาพวงจรปิดเมื่อตอนนั้นรถเบี่ยงมา
ถึงเลนที่รถบรรทุกเขาจอดอยู่เนี่ยเลนซ้ายสุดรถไม่
ชนฟุตบาทนะ แต่พุ่งไปเสยท้ายรถบรรทุกเข้าอย่างจัง ก็ยัง
สงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้องหักพวงมาลัยตรงกลับไปชนกับรถบรรทุกด้วย
เหมือนกันคิดว่าคนขับตอนแรกสงสัยวูบหรือเปล่าอาจจะวูบหมด
สติมากกว่าหลับในหลังเกิดเหตุครอบครัวผู้ตายก็ติดต่อมาเพื่อ
ขอดูหลักฐานวงจรปิด ครอบครัวของผู้ตายยังติดใจสาเหตุการตายนะฮะ
เพราะว่าตายแบบนี้มันดูผิดธรรมชาติแต่ทีนี้พอภาพเหตุการณ์มันปรากฏตอนนั้น
เขาก็พอจะทำใจรับได้จนกระทั่งมาเกิดเหตุการณ์ต่างเกี่ยวกับแอมสายนานี่แหละ
ทำให้ครอบครัวของผู้ตายอดสงสัยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งฮะ
คือตอนนั้นเรามองเรื่องไม่ได้มองเรื่องเขาจะมึนเมาอะไรเลยนะ
เรามองเพราะว่าเขาหลับในหรือเปล่านะครับนะครับเลยเลยไม่เห็นจริงอย่างนี้นะครับ
เพราะมองว่าช่วงที่ตั้งแต่รถก่อนรถเสียหลักเนี่ย
มันเป็นทางตรงประมาณสองร้อยเมตรเนี่ยได้เนี่ย แล้วก็แสงสว่างคิดว่าเพียงพออยู่แล้ว
หน้าที่หน้าร้านนะครับยังไงเขาต้องเห็นนะครับ
ด้วยด้วยในภาวะปกติของคนที่ยังขับรถควบคุมได้นะ
แต่ทีนี้การออกมาของรถเนี่ยมันไหลต่อเนื่องจนเหมือนกับ
เขาไม่ไม่ไม่ได้ควบคุมไปทางอื่นเลยนะครับคือปล่อยรถไปตามวิถีของของของรถเลยครับ
ครอบครัวของผู้ตายครับแล้วก็เพื่อนตำรวจนะฮะ
ในพื้นที่นครปฐมเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
วันที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะที่แม็กเขาขับรถไปแล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุ
รถชนท้ายรถพ่วงแล้วก็คอหักตายเนี่ย คือเขาขับรถไปส่งผู้การ
จากนั้นขับรถกลับบ้านพักที่นครปฐมกลุ่มเพื่อน
คิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับกรณีของแอมสายนาย อืม
ทำไมเพื่อนๆคิดแบบนั้น เพราะว่าตำรวจที่เสียชีวิตเนี่ย ค่ะ
ไม่ได้มีทรัพย์สมบัติอะไร เพิ่งจะรับราชการได้ไม่นาน
รถก็ยังผ่อนไม่หมดเงินเดือนของผู้ตายเนี่ย
เดือนละหมื่นกว่าบาทก็ให้เมียทั้งหมดนะฮะ
ในการบริหารจัดการดูแลคือไม่ได้เหลือสตุ้งสตางค์เยอะเพียงพอ
ที่จะไปล่อตาล่อใจให้ใครมาฉกฉวยเอาทรัพย์สิน
รวมทั้งไม่ได้เหลือเงินมากพอจะไปวางเงินเล่นแชร์วงละเป็นหมื่นแน่นอน
อันนี้คือเพื่อนของแม็กซ์เนี่ยเขาคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเคสแอมไซยาไนด์
วันที่เกิดเหตุไม่ได้มีทรัพย์สินมีค่าติดตัวอะไรมากนัก
มีแค่สร้อยคอทองคำที่ยายเขาซื้อให้แล้วตอนที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย
สร้อยคอก็ยังอยู่ไม่ได้ หายไปแต่อย่างใดนะครับ อืม
ประกอบกับญาติเนี่ยไม่เคยมีข้อมูลว่าแอมโทรมาบอกว่า แม็กเนี่ยตาย
ในวันเผาครอบครัวและเพื่อนๆเปิดหีบบรรจุศพร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย
ก็พบว่าร่างของผู้ตายเนี่ยเขาก็เหมือนคนแบบนอนหลับไปธรรมดาครับ
จึงไม่น่าจะเกี่ยวกับกรณีของแอมสายนาย
อันนี้ก็เป็นมุมมองของเพื่อนร่วมงานผู้ตายนะฮะในขณะที่ทางครอบครัวเองนั้น
ก็เดี๋ยวคงต้องรอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมว่าจะว่าอย่างไรกันต่อนะฮะ
ทีนี้เราลองไปไล่ตรวจสอบประวัติของแอมสายนายนะคะ
ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะมาแต่งงานเป็นภรรยาอดีตรองผู้กำกับ

เริ่มเป็นเท้าแชร์ตั้งแต่เรียนมปลายนะคะ
ตั้งวงแชร์เองเริ่มเป็นเท้าแชร์
เล่นกับเพื่อนในวงนักเรียนมัธยมเนี่ย

แล้วก็โกงแชร์ตั้งแต่มปลายนี่แหละ

แอมเนี่ยเรียนมต้นโรงเรียนเอกชน
ก่อนที่จะย้ายมาเรียนหมอปลายที่โรงเรียนประจำในอำเภอท่ามกา
การเรียนของแอมนะคะแอมไม่เคยติดศูนย์ไม่เคยติดรอ
เกรดเฉลี่ยสองต้นก็คือเรียนกลาง

ไม่ได้ดีแต่ก็ไม่ได้แย่มาก

พ่อแม่ก็เป็นคนค้าขายทั่วไป

เขาบอกเพื่อนเนี่ยไม่ค่อยคบแอมแล้วก็ถามว่าทำไม
เขาบอกแอมเป็นคนปากร้ายชอบประจบชอบใช้งานคนอื่น
คือเวลามีงานกลุ่มแบบนี้ค่ะแอมจะเลือกอยู่แต่กลุ่มเก่ง
เพื่อให้เพื่อนเก่งทำแต่ตัวเองไม่ยอมทำอะไรเลย
ไม่ได้มีวิชาไหนที่ชอบเรียนเป็นพิเศษหรือไม่ชอบเป็นพิเศษ
ไม่เคยมีเรื่องตบตีทะเลาะวิวาสเขาบอกว่าแอมอะ ปากดี
แต่พอถึงเวลาจริงอะไม่สู้คน เหมือนเก่งแต่ปาก
อ่าอันนี้คือ เพื่อนๆพูดมานะคะ ทีนี้จุดเริ่มต้นการเล่นแชร์ในชีวิตของแอม อะไรแบบนั้นเหรอฮะ อืม
เริ่มตอนเรียนมปลายแอมเป็นเท้าแชร์ค่ะ
แล้วให้เพื่อนในชั้นร่วมเล่นวงเงินไม่เกิน สามพัน บาท
คนแรกที่แอมโกงแชร์คือครูแจ็คกี้จำได้ไหมครูแจ็คกี้นี่เคยให้สัมภาษณ์กับทางไทยรัฐนิวส์โชว์ด้วยนะคะ
ซึ่งคุณแจ๊กกี้ก็เป็นเพื่อนสนิทกับบีบีก็คือเพื่อนสนิทกับแอมนี่ครูแจ๊กกี้นะ
คือเป็นเพื่อนกลุ่มกวนเดียวกันตั้งแต่สมัยมัธยมใช่ไหมฮะ

และตายหลังจากที่เจอกับแอมด้วยออกไปกินกาแฟด้วยกัน
ครูแจ๊กกี้เนี่ยคือคนแรกที่ถูกแอมโกงแชร์
แจ๊กกี้บอกเล่นแชร์แต่ไม่ได้เงิน

เราก็อาจจะผิดเองที่เราลืมเพื่อนคนอื่นก็ลืม
เนิ่นนานจนผ่านมาถึงตอนนี้จากมปลายมาเป็นปัจจุบันนี้ค่ะ
คือก็ยังไม่ได้เงินวงแชร์ตั้งแต่สมัยมปลาย
เสื้อส้มทางซ้ายเสื้อสีฟ้าทางซ้ายมือนี่คือคุณบีที่เสียชีวิตนะคะ
ทีนี้เขาบอกว่าแอมเนี่ยไม่ได้สนใจในการเรียนมากนะ
คือไม่ได้เป็นเด็กขยันไม่ได้แบบชอบเรียนหนังสืออะค่ะ
ก็ไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยราชพัฒนครปฐมคณะนิเทศศาสตร์
ได้คุยกับหนึ่งในคนที่เรียนคณะเดียวกันสาขาเดียวกันแต่คนละห้องนะคะ
เขาบอกว่าแอมเนี่ยจะเช่าหอพักในเมืองนครปฐม
ก็จะนั่งรถเมย์ไปกลับท่ามกานครปฐมเป็นประจำ

ก็มีเพื่อนนะก็มีเพื่อนเป็นกลุ่มทั่วไป
แต่เพื่อนคนนี้บอกข้อมูลที่ตรงกับครูแจ๊กกี้ก็คือว่า
เนี่ยก็เหมือนเป็นเด็กหลังห้องในเรื่องการเรียนผลการเรียนนะคะ
คือไม่ได้เป็นคนแบบเรียนดีอะก็เรียนกลางไม่ตกก็แล้วกันอะ
ไม่ได้มีแววว่าจะเป็นคนที่เก่งทางด้านวิทยาศาสตร์
หรือมีความรู้เรื่องสารเคมีอะไรเลย
เพราะแอมดูไม่ได้สนใจอะไรเป็นพิเศษคือรักสวยรักงามอย่างเดียว
ตอนแรกที่เป็นข่าวเนี่ยยังไม่คิดเลยว่าจะเป็นแอมนี้จริง
เลยคิดว่าน่าจะมีคนใกล้ชิดแอมที่มีความรู้เรื่องสารเคมีเป็นคนแนะนำซะมากกว่า
ราะว่าจำนวนคนมันเยอะ เขาเป็นคนเรียนเก่งไหมพี่?
ไม่มีแววเลย ไม่มีแววเลย

ว่าเขาสุดคือคือเขาไม่ใช่เด็กที่เรียนอยู่ติดอันดับต้น
พี่ตกใจ ตรงที่พี่ ไม่คิดว่าเป็น

มุมของคนที่สูญเสียคนรัก
คุณจำดาบตำรวจนิติพลได้ใช่ไหมฮะ

คุณสาวิตรีหรือว่าคุณหนิมเนี่ยนะฮะ ตายอยู่ที่มุกดาหาร อ่าค่ะ อืม
ที่ว่ากินยาลดความอ้วนที่แอมส่งมาให้ แล้วสุดท้ายก็สิ้นใจตาย ค่ะ
แล้วคือสภาพก็น่าสลดหดหู่มากนะฮะอยู่กับลูกสองคน
คนโตอายุไม่กี่ขวบแล้วก็คนเล็กอายุแค่หนึ่งเดือน
แล้วตอนที่สามีโทรไปไม่รับสาย
สุดท้ายโทรไปแล้วคุยกับลูกคนโต
ไปเห็นเมียนอนอยู่นึกว่าแบบนอนหลับโทร ไปอีกทีทำไมนอนท่าเดิมนะแปลกๆแล้วนะให้เพื่อน บ้านมาดูโอ้โหพบว่าเหมือนกับน่าจะตายอย่างทรมานหรือเปล่าอะ ค่ะ อืม ค่ะ
กับธาตุไฟในร่างกายมันแตกไปหมดเลยนะฮะ อืม
กรณีของคุณหนิมหรือว่าคุณสาวิตรี
ครับซึ่งรู้จักกับแอมเนี่ยผ่านวงแชร์ตั้งแต่ปีห้าเก้า แล้ว
ก็ก่อนจะเสียชีวิตประมาณหนึ่งเดือน คุณหนิมเนี่ยเอาเงินให้
แอมยืมเนี่ยหลักแสน หลังจากนั้นแอมได้มีการส่งแคปซูลยา
ลดความอ้วนมาให้กินเพราะว่าเธอเพิ่งจะคลอดลูกแล้วผู้หญิง
คลอดเนี่ยอาจจะมีความไม่มั่นใจเรื่องของรูปร่างแล้วก็
น้ำหนักตัวแชทนี้คือหลักฐาน ส่งภาพไปให้ดูครับเนี่ยพี่มัน
เยอะหมดแล้วอะพี่แอมเป็นเหมือนกับแคปซูลที่ส่งมาในตลับใสแล้ว
ก็มีการโทรกลับมาแล้วก็พูดคุยกันก่อนจะส่งพัสดุมานะ
ฮะ คุณหนิมเนี่ยตายเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนปี หกสาม ครับ หลายคน
ได้ฟังเสียงสัมภาษณ์ของดาบตำรวจนิติพลแล้วก็โอ้โหสงสารจับ
ใจเลยนะฮะ เป็นตมครับ เขาเล่าให้ฟังบอกว่าคือวันที่ ค่ะ
เมียเขาตายเนี่ยวันนั้นเขาวีดีโอคอลไปช่วงประมาณห้าโมงเย็น
ตอนแรกเมียบอกว่ารู้สึกเหนื่อยเพลียอยากพักผ่อนหนึ่งทุ่ม
ครึ่งโทรไปอีกครั้งคราวนี้เมียไม่รับสายก็ลองโทรอีกจน
กระทั่งลูกคนโตอายุห้าขวบเป็นคนรับสาย พ่อก็เลยถามว่าแม่
อาจจะไม่ได้รู้ภาษาครับ เห็นแม่นอนคว่ำหน้าแล้วก็ อืม
เหมือนมีแบบน้ำไหลออกมาจากตาแบบนี้ก็คิดว่าแม่เนี่ยร้อง
ไห้หรือเปล่าพ่อก็เลยบอกว่าไหนลูกหันกล้องไปหน่อยให้ป๊าป๊าดู
หน่อยซิหันกล้องไปก็ปรากฏว่า เห็นลูกสาวคนเล็กอายุหนึ่งเดือน
เพิ่งคลอดอยู่บนที่นอน ในขณะที่เมียเองเนี่ยอยู่ปลายเตียงลักษณะ
เหมือนกับนอนตะแคงกึ่งคว่ำหน้าตอนนั้นก็คิดว่าเออสงสัยคงเหนื่อย
เพลียมากแหละเพราะคุยกันล่าสุดเนี่ยก็บอกว่ารู้สึกเพลีย
เหนื่อยคงจะงีบหลับไปละมั้ง อีกครึ่งชั่วโมงโทรไปใหม่โทรไป
คราวนี้เอ้าทำไมเมียยังนอนอยู่เหมือนเดิมเลยท่าเดิมเลยเพราะว่าลูก
หันกล้องไปให้ดูอีกครั้ง ไม่น่าจะใช่และผิดปกติ รีบโทร อืม ค่ะ
หาเพื่อนบ้านแล้วพอเพื่อนบ้านไปดูป้าเขาก็บอกว่าโอ้โห สภาพ
เหมือนธาตุไฟของคุณหนิมมาแตกซ่านเลยมันเลอะเปรอะเปื้อนที่นอน
กลิ่นหึงไปหมดเลย ที่สะเทือนใจที่สุดในมุมของสามีก็คือ อืม
ก่อนตายเนี่ยเขาคาดว่าเมียเขาคงทรมานมากนะ อาจจะทุกข์ทุรน ค่ะ
ทุรายและอาจจะร้องเรียกหาตัวเขาอยู่ก็ได้คือทำให้ลูกชาย
ถึงบอกพ่อว่าหมาม้าร้องไห้คิดถึงป่าป๊า ไม่รู้ว่าสิ่งที่เมีย
ร้องออกมาพูดชื่อออกมาเนี่ยอาจจะต้องการให้มาช่วยหรือไม่
อย่างไร แล้วก็สิ้นลมจากไปต่อหน้าลูกทั้งสองคน แล้วลูก
ด้วยความยังเด็กเกินไปก็เลยไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้น
ตรงหน้ากับแม่เนี่ยอันตรายถึงชีวิต ทำให้สามีเนี่ยอดจะโทษตัว ค่ะ
เองไม่ได้และตั้งคำถามกับตัวเองว่าผมไปช่วยเมีย
ช้าเกินไปหรือเปล่า ผมก็ถามว่าลูกชายว่าแม่อยู่ไหน ลูกชายบอกว่าแม่ นอนร้องไห้ บอกเรียกหาพ่อ ผมก็เลยขอดูหน่อย ลูกชายก็เลยแพนภาพไปที่ภรรยา
เป็นลมหมดสติอยู่ปลายเตียง ผมก็เลยโทรศัพท์ให้เพื่อนบ้าน มาช่วยดูหน่อยเพราะวันนั้นไม่มีใครอยู่ลูกชายคนโตห้าขวบ ลูกสาวคนเล็กตอนนั้นหนึ่งเดือน
แล้วก็เขาอยู่กันตามลำพัง

พฤศจิกายนคือวันที่คุณหนิมเสียชีวิตใช่ไหมฮะ
จนกระทั่งก่อนที่จะมามีข่าวเกี่ยวกับแอมสายนายเนี่ย

เขาเข้าใจว่าเมียเขาตายเพราะหัวใจล้มเหลว
อาจจะเนื่องจากปัญหาสุขภาพ

แล้วก็อายุตอนที่มีลูกแล้วคลอดเนี่ยก็

เขาไปช่วยเมียช้าเกินไปหรือเปล่า
เมียเขาเหนื่อยล้าหนักเกินไปหรือเปล่า
เพราะว่าอยู่คนละที่ไงอยู่คนละจังหวัดไงฮะ
จนกระทั่งมาเห็นข่าวของแอมและกลายเป็นผู้ต้องหา

บวกกับกลายเป็นที่ต้องสงสัยกันไปทั่วประเทศแล้วว่า
จะเกี่ยวข้องไหมกับหลายคนที่เสียชีวิต

ลองเอาโทรศัพท์มือถือของเมียมาตรวจสอบ

ชวนเมียเขาลงทุนแล้วก็ยืมเงินเป็นเงินหลักแสน
รวมไปถึงไปเจอไอ้แชทนี้แหละครับ

พอไล่เรียงไทม์ไลน์แล้วลำดับเวลาแล้ว
มันตรงกันพอดีก่อนที่เมียเขาจะด่วนจากไป

แอมยังโทรมาหานะฮะถามว่าเอ้า

พอผมบอกว่าเมียผมตายแล้ว
แอมยังแสดงความเสียใจกับผมเลย
แล้วก็ไม่ติดต่อมาอีกเลยครับ

แล้วก็ให้ตรวจสอบข้อมูลต่างๆย้อนหลัง

มีการโอนเงินจากบัญชีของผู้ตายคือคุณหนิม
เข้าบัญชีแอมรวมแล้วตัวเลขหน้าจอฮะ

แล้วชีวิตครอบครัวคุณหนิมเนี่ยกำลังไปได้สวยเลย

ภาพถ่ายครอบครัวที่อบอุ่นครับ
แล้วจู่ก็เสียชีวิตกระทันหัน

ประมาณสักเข้าสู่ปีที่สามเนอะ
ทุกวันนี้เวลาสามีโพสต์ภาพ

ส่วนลูกคนเล็กมีทั้งคุณยายคุณย่าช่วย
วันคล้ายวันเกิดของคุณหนิมเธอก็มีการโพสต์ขอบคุณคนที่เข้ามาอวยพรข้อความนี้ครับ
ขอบคุณทุกๆคนค่ะสำหรับคำอวยพร ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองค่ะ นี่นะฮะ
ลองไล่เช็คดูคนที่มาคอมเมนต์อวยพรในวันคล้ายวันเกิดเมื่อปี สองพันยี่สิบ ไม่ได้มีแอมมาคอมเมนต์หรือกดไลค์ใดๆนะฮะ
นอกจากนี้มีคลิปวีดีโอจัดงานวันเกิดครับคุณหนิมเนี่ยอุ้มลูกสาวคนเล็กตอนนั้นอายุยังไม่ถึง

คือเห็นคลิปนี้ทีไรเนี่ยครอบครัวก็อดคิดถึงคุณหนิมไม่ได้ฮะ

พฤศจิกายนคือวันคล้ายวันเกิดคุณหนิมนะฮะ
พฤศจิกายนคุณหนิมโพสต์ภาพความน่ารักลูกสาว

น้องนีน่าตอนนั้นอายุ ยี่สิบเอ็ด วันหลับปุ๋ยแบบนี้เลย

อยากหยิกแก้มนางเด้แบบนี้ครับ
คนก็เข้ามาคอมเมนต์แบบอู้ขาอ้วนน่ารักจังอยากไปช่วยหยิกจัง
คอมเมนต์ต่างๆ สามีคุณหนิมเองเขาก็มาคอมเมนต์เนี่ยครับ ไปคอมเมนต์
ใต้โพสต์ทุกโพสต์เลยนะ วันนี้ครับ พี่ติไปคุยกับคุณหน่อยซึ่ง
เป็นพี่สาวของคุณหนิมนะฮะคุณหน่อยนี่เป็นชื่อสมมุตินะก็
บอกว่าจนถึงวันนี้ค่อนข้างมั่นใจว่าที่น้องสาวตายเนี่ยน่า
จะมาจากฝีมือของแอม เพราะหลักฐานต่างๆมันเชื่อมโยงได้หมด
โดยเฉพาะกรณีเรื่องของการโอนเงินโอนให้แอมมากกว่าหกแสนอะแล้ว
พฤติกรรมของแอมเนี่ย ถ้าเป็นแบบนั้นจริงคือโหดเยี่ยมมาก
นะพอได้ยินกระแสข่าวที่บอกว่า ผู้หญิงท้องประหารชีวิตไม่
ได้ โอ้พี่สาวบอก พี่พูดไม่ออกเลยอะ มันกลายเป็นว่าคือตามกฎ
หมายบังคับให้ลดโทษเหรอกลายเป็นต้องติดคุกตลอดชีวิตอย่าง
เหรอ แล้วชีวิตของครอบครัวเธอที่เสียไปอะ นั่นแหละครับคือ
ส่วนตัวคงทำอะไรไม่ได้ไปมากกว่านี้แหละ แต่ถ้าหากศาล
ตัดสินจำคุกตลอดชีวิตถึงเวลาจริงๆอะพี่ก็ถามเลยว่า
ไม่เกินยี่สิบปีก็คงหลุดแล้วมั้ง ก็คงจะได้ลดโทษหรือเปล่า
เนี่ยครับตอนนี้สิ่งที่หวังได้มากกว่ากฎหมายก็คือกฎแห่งกรรมนะฮะ
พี่สาวบอกแบบนี้เชื่อว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอครับ
บางทีคนฆ่าคนห้าคนก็ติดแค่ไม่กี่ปีเอง น้องเคสน้องเรามัน
ก็คงไม่ต่างจากของคนอื่นก็คือกฎหมายแล้วมันออกมาเป็น
แบบนี้ก็อาศัยกฎแห่งกรรมให้มันทำงาน คืออย่างน้อยเราน้อง
สาวแล้วมันก็เสียชีวิตไปแล้ว เราก็ทำอะไรแก้ไขอะไรไม่ได้
อยู่แล้ว นอกจากว่ารอกฎแห่งกรรม แล้วก็รอกฎหมาย ที่ผ่านมาครอบครัวของคุณหนิมเนี่ยบรรดาพี่ๆน้องๆญาติๆก็ต้องช่วยกันดูแลลูกๆของคุณหนิมนะฮะ คนโตแล้วก็คนเล็กเพราะว่าคุณพ่อ
ทำงานหาเงินเพียงลำพังกลายเป็นเสาหลักของครอบครัว แล้วตอนนี้หลานๆเธอก็ต้องมากำพร้าแม่ตั้งแต่เล็กๆเป็นช่วงเวลา
ปีที่ก้าวผ่านอย่างยากลำบากครับกว่าเด็กคนหนึ่งจะเติบโต
ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแล้วตอนนี้เด็กเขาเริ่มรู้แล้วไงเขา
เริ่มถามหาแม่แล้วไงฮะ ถ้าถามว่า แอมทำคนเดียวได้ไหม ใน อืม เออ
มุมของพี่สาวคุณหนิมเนี่ยมองว่าน่าจะมีคนรู้เห็นเป็นใจ
ด้วยหรือเปล่าค่ะไม่รู้นะว่าอดีตสามีที่บอกว่าเป็นตำรวจ
เนี่ยเขาจะไม่เอกใจบ้างเลยเหรอ ว่าเอ๊ะเมียเขาเนี่ยไปได้
เงินมาจากไหนเยอะแยะทั้งที่ไม่ได้มีงานทำเป็นหลักเป็น
แหล่งคิดย้อนกลับไปตอนนั้นคือถ้าเอะใจและเช็คโทรศัพท์ของ
น้องสาวตั้งแต่แรกนะ อาจจะเชื่อมโยงไปถึงแอมและคง
ไม่มีเหยื่อรายอื่นๆตามมาแบบนี้ก็ได้อันนี้พี่สาวบอกนะ
ก็คุณแม่ของคุณหนิมเนี่ยก็คือมีศักดิ์เป็นคุณยายของหลานนะฮะช่วย
กันเลี้ยงดูมา น้องน่ารักมากเลย นี่คือคลิปที่ แสดงถึงความ นี่ไงคะ
น่ารักแล้วก็การเติบโตร่าเริงสมวัย ของน้อง อันนี้ก็จะ เป็นเหมือนกับ เอาเป็นไมโครโฟนเอาเป็นไมโครโฟนเออ
ยาที่ช่วยเยียวยาและปลอบใจคนในบ้าน
ลองดูหน่อยฮะ
ไมโครโฟนเอาเป็นไมโครโฟนเออเออ สามเย ก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนกับหนึ่งตัวแทนของคุณหนิมเลยก็ว่าได้นะคะ
คุณผู้ชมมาดูเคสของเจ๊น้อยผักกันหน่อยนะคะ

ที่เจ๊น้อยผักได้กินก่อนที่เจ๊น้อยผักจะเสียชีวิต
คือวันนี้เนี่ยมีการตรวจโทรศัพท์มีการกู้ข้อมูลนะคะ
โทรศัพท์มือถือของเจ๊น้อยผักค่ะ
ปรากฏว่าแอมโทรไม่หยุด
โทรหาเจ๊น้อยผักโทรโทรโทร
โทรจนวินาทีสุดท้ายที่เจ๊น้อยผักแกเป็นลมล้มตึงไปแล้วแกเสียชีวิตนะคะ
เจ๊น้อยผักหรือว่าคุณรจรินนินห้อยนะคะ
ถ้านับจากระยะเวลาเสียชีวิตเนี่ยเจ๊น้อยผักเป็นเหยื่อรายที่หก
และเป็นหนึ่งในวงแชร์มรณะด้วย
เสียชีวิตคาแผงผักมหาชัยสมุทรสาครสิบสิงหาคมปีที่แล้วค่ะ
ก่อนหน้านี้มูลนิธิวินวินพาครอบครัวของเจ๊น้อยผักแจ้งความกับตำรวจสภเมืองสมุทรสาครนะคะ
แล้วก็เอามือถือของเจ๊น้อยผักไปให้ตำรวจตรวจสอบด้วยว่ามีข้อพิรุษหรือว่าเกี่ยวข้องเชื่อมโยงอะไรกับแอมไหม
เพราะวันที่เจ๊น้อยผักเสียชีวิตเนี่ยเจ๊น้อยผักออกไปกับแอมแล้วกลับมาที่แผงผักในมือทุกคนเป็นพยานว่า เห็นเจ๊น้อยผักถือถุงสลัดผักที่แอมให้มา เอามากินก่อนตายค่ะ ครับ อืม
นี่คือวันที่เจ๊น้อยผักแกเป็นลมลงไป จะเห็นว่าลักษณะคือมือเกร็งเห็นไหมคะ แล้วแกก็เสียชีวิตนะคะ ครับ
ผลการกู้ข้อมูลโทรศัพท์เป็นแบบนี้ค่ะ ประวัติการโทรเข้าออกในมือถือเจ๊น้อยผัก หลังจากที่เจ๊น้อยผักแยกกับแอมแล้วเนี่ยแอมโทรหาเจ๊น้อยตลอดเวลา โทรไม่หยุดโทรจนวินาทีสุดท้ายที่เจ๊น้อยหมดสติล้มลงต่อหน้าคนงานในร้าน
ตอนนั้นพนักงานที่เป็นคนพยุงเจ๊น้อยเอาไว้อะได้ยินเสียงจากปลายสายมือถืออยู่เลยว่าพี่น้อยพี่น้อยพี่น้อยเป็นอะไร คนงานก็หยิบโทรศัพท์มาบอกว่าเจ๊น้อยเป็นลมครับ แล้วก็วางสายไปสักพักสายเดิมโทรมาอีกถามว่าเจ๊น้อยอาการเป็นยังไงบ้างพอรู้ว่าเจ๊น้อยเสียชีวิตแล้ว แอืม อมไม่โทรกลับมาอีกเลยค่ะ
นี่เป็นข้อมูลจากทางญาติของผู้เสียชีวิตนะคะ ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้กู้ข้อมูลจากโทรศัพท์ของตีน้อยนะคะ เป็นการโทรเข้าออกในระหว่างวันที่เกิดเหตุแล้วก็ก่อนหน้านี้ ซึ่งเป็นเบอร์ของ คุณแอมเนี่ยทั้งหมดเลย จนถึงวันที่วินาทีที่พี่น้อยเสียชีวิต แล้วก็หลังจากที่เสียชีวิตเขาก็ยัง
โทรมาถามว่าพี่น้อยเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแชทกับเฟซบุ๊คที่คาดว่าถ้ากู้ได้เนี่ยก็จะมีวงแชร์ต่างๆที่พี่น้อยเล่นอยู่หรืออาจจะมีแอมเนี่ยอยู่ในนั้นด้วยอันนี้ก็ต้องรอรออีกหน่อยอะค่ะ นี่นะฮะ
ในขณะที่อีกหนึ่งคนครับกรณีของนายแด้บ้างเมื่อกี้เป็น เจ๊น้อยผักแล้วนะ นายแด้ซึ่งเป็นสามีของแอมและที่บอกว่าแอมท้องกับนายแด้ใช่ไหมฮะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แด้เนี่ยพื้นเพเป็นคนบ้านโป่งราชบุรีแต่ว่าไปทำปล่อยเงินกู้อยู่ที่อุดรธานี วันนี้เพื่อนของนายแด้ออกมาเปิดหลักฐานและอยากให้คุณผู้ชมติดตามให้ดีครับมีบางประโยคที่ฟังแล้วเดี๋ยวจะสะดุ้งนะฮะ อืม
วันนี้ครับคุณแซคนัทวินนักข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่บ้านนายแด้ที่บ้านโป่งราชบุรีอีกครั้ง พบหลักฐานที่ยืนยันว่าหลังจากนายแด้เขาตายแอมยังไปนั่งที่ชานหน้าบ้านของแด้แล้วเพื่อนของแด้ก็ถ่ายรูปเก็บเอาไว้ ตอนนั้นเนี่ยแอมนั่งไขว่ห้างบริเวณโต๊ะหน้าบ้าน เนี่ยตรงจุดนี้ที่คุณแซคลอง ค่ะ อืม อ๋อตรงที่แซกนั่งเลย ตรงนี้เลยนะอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง ค่ะ ไปสาธิตนั่งนี่ เทียบภาพได้เลยครับ เนี่ยฮะ นั่งบริเวณแคร่โต๊ะหน้าบ้านตรงจุดนี้แล้วเหมือนตาเนี่ย
กล้าคุยกับแอมไหม อันนี้เป็นข้อความหลังจากที่คุณก้อยเหยื่อรายที่ สิบสาม เขาตายนะฮะ แล้วก็เริ่มมีหลักฐานเชื่อมโยงมาถึงแอม นี่ นี่ครับ แล้วก็มีการสลับโทรด้วยนะฮะ อุ้ย
หลังจากนั้นเดี๋ยวมีอุ๊ยมากกว่านี้อีกนะมิ้น คุณผู้ชม มีอีกเหรอคะ?
หลังจากที่แด้ตายเพื่อนของแด้ก็โพสต์ไว้อาลัยกับแด้
ดูต่อครับนี่เป็นหลักฐานว่าแอมเนี่ยเข้ามากดโพสต์เป็นอีโมจิรูปหน้าเศร้า
นี่ เฟซบุ๊ก น้ำตาหยดออกมา แซดเนาะกดร้องไห้
อ่า ทำเหมือนกับว่าเสียใจด้วยไม่รู้ไม่เห็นกับการตายของแด้ อ่า
ก็แอมก็อยู่ที่นั่นด้วยนี่แอมก็ให้ยาลิสีดวงนี่
ก็เนี่ยเพื่อนเขาก็เลยแบบเออแปลกเนอะเนี่ย
พอมานั่งย้อนนึกดูทบทวนดูมีหลายจุดที่แปลกและสง
ใส เพื่อนไปทำบุญถวายสังฆทานให้กับแด้โพสต์รูปลงไปใน
เฟซบุ๊กแอมก็เข้ามากดถูกใจเหมือนกับรับรู้ความเคลื่อนไหว
ของฝั่งเพื่อนแด้ตลอดเวลาทำไมเหมือนต้องดูเฝ้ามองติดตามอะไร
แบบนั้นหรือเปล่าเนี่ยหรือยังไง อ่าแล้วไม่ได้เป็นเพื่อนด้วยนะ ไม่ได้
เป็นเพื่อนกับเพื่อนของแด้คนนี้ด้วย เพราะว่าถ้าเป็นเพื่อนกัน
เนี่ยไม่ต้องกดเพิ่มเพื่อนก็จะขึ้นอยู่ใช่ไหมฮะ ใช่แต่เอาพูดต
ตรงมันก็ไม่แปลกสมมุติว่าอะอดีตสามีเราเสียชีวิตแล้วเพื่อน
ไว้อะไรก็ไม่แปลกที่เราจะไปกดเศร้ากดถูกใจหรืออะไร
แบบนั้นถูกไหม ครับผม การตั้งท้องของแอมเนี่ยเพื่อนของแด้
บอกว่าทุกคนรู้ข่าวจากแด้ธันวาคมปีหกห้าตอนไปเที่ยว
พูลวิลล่าแด้บอกว่าเออแอมเขาท้องแล้วนะทุกคนก็เพิ่งรู้พร้อม
กันตอนนั้นนะครับแต่ตอนที่ทุกคนรู้ภาพตอนที่อยู่ภูวิลล่าเนี่ย
ก็เป็นข้อมูลที่ได้จากฝั่งเพื่อนๆของนายแด้ ต้องขยายผลตรวจ
สอบจะมีความเชื่อมโยงหรือว่าจะเป็นประโยชน์ในทางคดีหรือ
ไม่อย่างไรอันนั้นก็เดี๋ยวคงต้องให้เจ้าหน้าที่เนี่ยขยายผล
แล้วก็เดี๋ยวต้องรอฟังคำชี้แจงแถลงอย่างเป็นทางการเพิ่มเติมนะฮะ
ทีนี้ตอนนี้เนี่ยถามว่าหลักฐานสำคัญที่จะสามารถหาความเชื่อมโยง
หรือว่าเอาผิดหรือมีการออกหมายจับกับแอมเพิ่มได้เนี่ยมันจะต้อง
เป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เท่านั้นแล้วล่ะเพราะด้วยหลายหลายเคสเนี่ย
ระยะเวลามันผ่านมานานแล้วบางทีร่างก็มีการชาปนกิจไปแล้ว
นะคะ ล่าสุดตำรวจเขามีการเก็บหลักฐานจากรถคันที่แอมอะ
ขับพาคุณก้อยไปปล่อยปลาที่ท่าน้ำก่อนที่คุณก้อยจะเสียชีวิต
ใช่ไหมคะรวมถึงจำได้ไหมเคสของครูออสหนึ่งในวงแชร์
มรณะค่ะที่เสียชีวิตซึ่งถึงแม้ว่าครูออสจะป่วยเป็นมะเร็ง
เลือดขาวอยู่แล้วแต่ทีนี้ครอบครัวเขาก็สงสัยและที่
บ้านครูออสเนี่ยไม่มีใครไปแตะต้องของในตู้เย็นครูออสเลย
ตั้งแต่ครูออสเสียชีวิตครับเขาก็เอาของในตู้เย็นนั้นน่ะ
ส่งไปให้อาจารย์ออสตรวจสอบหาสารสายนายนะคะ บ่ายวันนี้ค่ะ
พนักงานสอบสวนสพดอนตูมจังหวัดนครปฐมก็ส่งหลักฐานทั้ง
หมดเนี่ยนะคะก็คือตู้เย็นของครูออส คุณผุศดีสาม
บูมีวัยสามสิบเก้าปีเหยื่อรายที่สิบนะคะนี่ตู้เย็นตู้นี้
แหละค่ะข้างในเนี่ยคือนับตั้งแต่วันที่ครูออสเสียชีวิต
จนถึงวันนี้ของทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมไม่มีการถูกเคลื่อนย้ายนะคะ
คือที่เขาติดใจเนี่ยถึงแม้ครูออสจะป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือด
แต่สภาพศพครูออสตอนที่เสียชีวิตคือชักเกร็งมือหงิก
น้ำลายฟูมปากและจมูก พ่อครูออสบอกลูกเหมือนโดนวางยามากกว่าป่วยตาย
อืม ก็เลยเอาตู้เย็นเนี่ยของในตู้ทั้งหมดรวมถึงทั้งตู้เลยเนี่ย
มาให้รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์หรือว่าอาจารย์ออส
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ในฐานะผู้ตรวจพิสูจน์หลักฐานเพื่อหาสารสายนายนะคะ
ตู้เย็นนี้เนี่ยอยู่ในห้องนอนครูออสซึ่งพ่อแม่ครูออสก็ยืนยันว่าตั้งแต่ลูกสาวเสียชีวิตเนี่ย
ไม่มีใครไปแตะต้องหรือว่ายุ่งเกี่ยวกับตู้เย็นตู้นี้เลย ก็มีการส่งมาที่ห้องแลบเรียบร้อยแล้ว
เพราะเชื่อว่าอาจจะมีร่องรอยอะไรหรืออาจจะมีสายนาย ตกค้างอยู่ก็ได้
อาจารย์ออสบอกกับทีมข่าวนะคะว่าในตู้เย็นเนี่ยมีทั้งยาแคปซูลสมุนไพรมีขวดน้ำสมุนไพรที่ครูออสแช่เอาไว้
และถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านมาห้าเดือนแล้วถ้ามันมีสารไซยาไนด์จริงๆอาจารย์ออสบอกเจอแน่ๆถ้าตรวจ
สมุนไพรขวดยาขวดน้ำอะไรต่างๆที่อยู่ในตู้เย็นของห้องครูออสเนี่ยได้ถูกเคลื่อนย้ายมาจากห้องแล้วก็ยังเสียบปลั๊ก
ยังเก็บไว้อยู่นะฮะตัวนี้ก็น่าจะเป็นอีกวัตถุพยานหนึ่งที่จะตรวจ ถึงสารพิษนะฮะหรือสารเคมีต่างๆที่อยู่ในขวดน้ำสมุนไพรนะครับ
จนถึงวันพรุ่งนี้คาดว่าวันจันทร์น่าจะมีผล
อาจารย์ออสจะตรวจหา สารถ้าหากว่ามีสารไซยาไนด์นะคะจะตรวจจากหลักฐานทั้งหมดที่ทางครอบครัวครูออสส่งมาให้
ส่วนตำรวจสภบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะ ก็เอาหลักฐานที่เก็บจากโตโยต้าวีออสีบรอนเทา ทะเบียนกตเก้าห้าสามสองนครปฐม
ที่แอมขับพาคุณก้อยไปปล่อยปลาแล้วเธอก็เสียชีวิตนะคะ
ในนี้มีวัตถุพยาน สิบสอง ชิ้นค่ะ มีการใช้สำลีชุบเอทานอลเช็ดรถตามจุดต่างๆ อย่างละหนึ่งถุงนะคะ
ไล่ไปเลยตั้งแต่ประตูหน้าซ้ายด้านใน เบาะหน้าด้านซ้ายคอนโซลหน้ารถด้านซ้ายอันนี้คือฝั่งที่นั่งข้างคนขับนะ อืม ครับ
แล้วก็พนักพิงด้านหน้ารถที่บานประตูหน้าขวา
เบาะหน้าด้านขวาที่พักเท้าหน้าขวา
นี่คือฝั่งของคนขับทั้งหมด

ช่องเก็บของหลังที่พักเท้าหน้าซ้าย
คอนโทรลและที่พักเท้าหลัง
หาสารพิษที่อาจจะตกค้างอยู่ไปประกอบสำนวนคดีนะคะ

ตำรวจสภเมืองอุดรธานีก็ส่งเพิ่มวัตถุพยาน
ภายในรถเชฟโรเล็ตแคปตีว่าสีขาว

อีกสามสิบสี่ตัวอย่างมาให้อาจารย์ออสเร่งตรวจสอบ
ซึ่งรถคันนี้ก็เป็นหนึ่งในรถต้องสงสัย

มาจากจังหวัดอุดรธานีในคืนที่ สิบสอง มีนาคม
ซึ่งก็คือคืนที่แด้เสียชีวิตนะคะ

อันนี้คือเร่งตรวจสอบขยายผลเพิ่มเติม

เมื่อพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะ
ทีมแพทย์เนี่ยได้มีการตรวจพบสารพิษไซยาไนด์ในร่างกายของสารวัตรปู
ซึ่งสารวัตรปูเนี่ยก็คือเหยื่อรายที่ สิบสอง พันตำรวจตรีหญิงนิพาครับ
แล้วก็พบว่าเธอเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับแอมคือเรื่องจำนำรถ
หลักแสนเลยนะฮะ แล้วก็นำไปสู่การออกหมายจับในคดี อืม
บวกกับทางโรงพยาบาลศูนย์แพทย์นครปฐมที่ยังเก็บเนื้อเยื่อ
แล้วก็เลือดของผู้ตายไว้ในพื้นที่อย่างที่บอกนะฮะ
เขาจะมีการเก็บไว้ประมาณห้าปี
จึงเป็นประโยชน์ในการส่งตรวจไปยังโรงพยาบาลรามาธิบดีครับ
เพื่อตรวจหาสารสายนาย ผลตรวจเนื้อเยื่อและเลือดล่าสุด
พบว่าในร่างของฟ้าเหยื่อรายที่๓
ซึ่งตายเมื่อสิบสามธันวาคมปีหกสาม
พบสารสายนายทั่วร่างเช่นเดียวกัน

แล้วก่อนจะตายคุณคุณผู้ชมครับ
ไปตลาดสดตั้งแต่เช้ากินข้าวมันไก่กับแอม
กลับมาถึงบ้านเสียชีวิตครับ
ไซยาไนด์ตอนนี้เราพบแค่ตะวันนิพา นะครับและในส่วนของ ฟ้าที่
อำเภอสัมพรานเนี่ยเราไปสอบสอบแพทย์ที่โรงพยาบาล
พบแพทย์ให้ให้ ให้การมาว่าพบในร่างกายมี สารพิษเราก็ก็

เมื่อกี้เนี่ยคือกรณีของฟ้าเหยื่อรายที่สาม
ก่อนหน้านั้นก็คือสารวัตรปูใช่ไหมครับ

ร้อยตำรวจเอกหญิงการดาเหยื่อรายที่

และนางมณีรัฐหรือครูตาย
เหยื่อรายที่แปดที่เสียชีวิตเมื่อสิบกันยายนปีที่แล้ว
ตอนนี้ส่งเนื้อเยื่อไปตรวจหาสารพิษแล้วเช่นเดียวกันนะฮะ

หรือว่าในเนื้อเยื่อหรือในเลือดของศพหรือไม่อย่างไร
กรณีของครูออสนางสาวผุศดีครับ

เสียชีวิตเมื่อ ยี่สิบ พฤศจิกายนปีที่แล้ว
ชุดสืบกำลังตรวจหลักฐานจากขวดน้ำดื่ม

พบสารสายนายแล้วฮะ

พบแล้วแต่ว่าต้องรอยืนยันจากพิสูจน์หลักฐานอีกครั้ง
ส่วนกรณีการตายของในกบพ่อค้าเขียงหมู
คาดว่าเป็นเพื่อนสนิทกัน
บวกกับว่าในกบเนี่ยรู้จักกับนายแด้ เป็นเหยื่อรายที่ สิบเอ็ด กับร้อยตำรวจเอกหญิงการดาหรือผู้กองนุ้ย
ล่าสุดก็มีพยานยืนยันว่าในกบนั้นนำเงินไปปล่อยเงินกู้ที่อุดรธานี

พื้นที่จังหวัดนครปฐมรับผิดชอบทั้งหมดหกคดีครับ
ออกหมายจับแอมในคดีของคุณก้อยเหยื่อรายที่ สิบสาม
สารวัตรปูเหยื่อรายที่ สิบสอง
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
อันนี้ยืนยันจากสารสายนายที่พบในร่างกาย
และล่าสุดตำรวจยืนยันครับ
วันที่เสียชีวิตสารวัตรปูนั้นอาเจียนออกมาเป็นข้าวมันไก่
ลักษณะคล้ายกับกรณีของฟ้าหรือว่านางสาวดารินีเหยื่อรายที่สาม
ในขณะที่เจ๊น้อยผัก คุณรจรินเหยื่อรายที่หก
ก็มีการออกหมายจับตามประทุศกรรมฮะหรือออกหมายจับตามพฤติการที่ก่อเหตุ
เห็นไหมว่าจะมีหลายรายชื่อมากเลยนะ ค่ะ
ในผู้เสียชีวิตรายอื่นอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
รวมไปถึงผลตรวจจากเนื้อเยื่อและผลเลือด
หากเจอว่ามีสารสายนายจะออกหมายจับทุกกรณี
การหาข้อมูลต่างเพื่อหาความเชื่อมโยง
ก็จะพบจุดร่วมบางอย่างคือมันมีเรื่องเงินเงินทองทองมาเกี่ยวข้อง
แต่ว่าหลายคดีหลายเคสก่อนหน้านี้ที่ครอบครัวและญาติเนี่ย
เขาไม่ได้ติดใจเรื่องเกี่ยวกับผลชนสูตรเนี่ย
พอกลายเป็นข่าวแล้วมันมีความเชื่อมโยงสงสัย
ก็เลยขอให้ตรวจสอบอีกครั้งอย่างละเอียด
นี่เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการตรวจพิสูจน์สารพิษในร่างกายของเหยื่อต่างและรอผลนะฮะ
สักครู่นี้มีชื่อของกบหรือว่าเฮียกบที่เป็นเฮียเขียงหมูใช่ไหมคะ
คือต้องบอกว่าเคสของคุณกบเนี่ยมันถูกเปิดเผยข้อมูลออกมาเมื่อวานนี้
ว่าคุณกบเนี่ยเป็นเพื่อนกับนายแด้อดีตสามีของแอมที่เสียชีวิตตั้งแต่ สิบสอง มีนาคม
ซึ่งในแด้เนี่ยเขาเป็นชาวราชบุรีแต่เขาไปทำธุรกิจปล่อยเงินกู้ที่อุดรธานี แล้วชวนเฮียกบไปด้วย อืม
วันนี้นะคะเราก็ส่งผู้สื่อข่าวนะคะไปพูดคุยกับ ภรรยาของคุณกบนะคะคุณรุ้งค่ะ
เพราะว่าทางตำรวจเองก็จะเรียกสอบคุณรุ้งเพิ่มเติมเหมือนกันนะคะ
คุณกบเนี่ยเสียชีวิตด้วยอาการไตวายเฉียบพลัน ยี่สิบสี่ มกราคมปีที่แล้วค่ะ
คือ ขออภัยปีนี้นะคะยี่สิบสี่มกราคมปีนี้นะคะ
คือเขาบอกว่าตามร่างกายเนี่ยมีรอยเขียวช้ำปากดำเล็บดำ
ได้ข้อมูลจากเพื่อนสนิทของคุณกบว่าแฟนเก่าของกบชื่ออะไรรู้ไหมคะ

แต่เธอบอกว่าคือแอมมันก็เป็นชื่อที่โหล
เธอก็ไม่ได้มีหลักฐานที่ชัดเจนว่าชื่อแอมจริงไหมแล้วเป็นแอมไหน
เธอเลยอยากออกมาเคลื่อนไหวออกมาร้องผ่านสื่อมวลชน
เพื่อจะหาหลักฐานเชื่อมโยงว่า หรือ กบสามีเธอจะตายเพราะแอมด้วยอีกคนหรือเปล่า
เราส่งคุณบอมอภิวัตกลับไปคุยกับคุณรุ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะเธอบอกว่า มีคนโทรมาหาเธอหลายสายเลยบอกว่าการตายของกบก็น่าสงสัยนะอาจจะเชื่อมโยงกับแอม
แล้วก็บอกด้วยว่ากบเนี่ยเคยคบกับผู้หญิงชื่อแอมที่อาศัยอยู่ในอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี เพราะกบเคยทำงานที่นั่นโอ้โห
ยืนยันข้อมูลที่ให้กับคุณบอมเมื่อวานนี้นะคะว่า
คือมีคนโทรมาชวนกบไปทำบุญเนี่ยเรื่องจริง
เพราะคนรับสายคือเธอเองครับ
เธอสวนกลับไปในฐานะเมียที่รู้สึกหึงหวงเลย
ว่าแบบเอาจะมาชวนผัวคนอื่นไปทำบุญทำไมอะ
หลังจากที่กบตายก็ยังมีคนโทรศัพท์ไปหาพี่สาวของกบ

เนี่ยเป็นแฟนกับกบมีลูกด้วยกัน
เธอก็ถามกลับไปเลยว่านี่จะมาเอาสมบัติอะไร

ก็เป็นเธอกับกบนี่แหละที่สร้างกันมาแค่สองคน
ตอนนี้สิ่งที่เธออยากรู้ก็คือว่า
แฟนเก่าที่เพื่อนเพื่อนเล่าให้ฟังที่ว่าชื่อแอมเนี่ย

สารารัฐคนนี้คนเดียวกันไหม
เพราะถ้าใช่เธอเชื่อเลยว่ากบไม่ได้ตาย
ด้วยอาการป่วยแน่เธอจะรื้อคดีขึ้นมาสู้เลยค่ะ
ถ้าเกิดรู้ว่าเป็นจริงพี่จะสู้ให้ถึงที่สุด

ถึงว่าจะไม่มีเงินให้ลูกพี่เรียนพี่ก็ไม่ยอม
พี่ต้องสู้เพราะว่ากบทำเงินได้เยอะใช่ไหม
แล้วลูกพี่ต้องเรียนพี่ต้องมีค่าใช้จ่าย
จะให้เสาหลักพี่ล้มไปตายฟรีเป็นไปไม่ได้

ไม่ใช่ระดับหมื่นสองหมื่นแสนสองแสนเงินในบัญชีพี่หมด
จัดงานศพให้ผัวพี่ทำไมถึงต้องจัดงานขนาดนั้น
ผัวพี่ทำเงินมาให้เยอะแล้วมาจัดแบบกะเลกระราช

อยากสืบเองด้วยซ้ำใช่ไหมอยากสืบเองอยากไป
หาเองอยากจะไปหาเพื่อนของกบเองว่ามันเคยเป็นกันจริงหรือไม่
ก็ลงพื้นที่ไปหารุ้งที่บ้านพักนะคะ
สอบปากคำแล้วก็ขอหลักฐานเกี่ยวกับการตายของนายกบเพิ่มเติม
แอมเดียวกันไหมแต่สรุปวันนี้ไม่ได้ไปนะคะ

ทีนี้คนก็ถามว่าทำไมไม่โทรถาม

บอกว่าคือด้วยความที่เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ก่อนหน้าที่เธอจะคบกับกบ
เธอก็เลยไม่ได้มีข้อมูลช่องทางติดต่อบุคคลเหล่านั้นแล้ว
ถ้าเพื่อนกบต้องการติดต่อกับรุ้งจริงแล้วเนี่ย
เพื่อนของคุณกบที่ถ้าดูข่าวนี้อยู่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยนะคะ
เฮียกบนี่จะมีความใกล้ชิดกันกับแด้ใช่ไหม

ดังนั้น วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยไปติดตามเรื่องราวของนายแด้เพิ่มเติมและ
นี่คือข้อมูลล่าสุดครับคุณผู้ชมต้องดูเรื่องนี้
มันมีบางประโยคที่ยายของนายแด้

มีช่วงหนึ่งเหมือนแอมเขาเผลอหลุดปากพูดขู่เด็กวัยรุ่น

รู้ไหมพี่เนี่ยจัดการเรียบมาแล้วสามสิบศพ

ก็ไม่รู้ว่าพูดจริงหรือว่าพูดเล่น
แต่พอมันมีข่าวนี้ออกมาเนี่ยเชื่อไปแล้วนะบางคนอะ
ยายเขาเล่าให้ฟังแบบนี้อ้าวตามกันหน่อยฮะ
ประเด็นการตายของนายแด้เนี่ยนะครับ

ซึ่งก็จะมีความใกล้ชิดกันกับนายแด้ใช่ไหม

แอมเนี่ยเหมือนกับมีการพูดข่มขู่กลุ่มเด็กวัยรุ่นด้วยนะ

ต้องช่วยพี่นะอย่าให้พี่โดนจับเกี่ยวกับการตายของแด้เขานะ
ถ้าทำให้พี่เดือดร้อนเมื่อไหร่
ออกมาจากคุกเนี่ยจะฟาดให้เรียบเลย อุ้ย
แล้วก็เผลอหลุดปากพูดขู่เด็กวัยรุ่นด้วยว่า
รู้ไหมว่าพี่จัดการเรียบมาแล้วนะสามสิบศพ

แต่ใช้คำว่าจัดการเรียบมาแล้ว สามสิบ ศพ
ไม่รู้ว่าความหมายหมายถึงอะไร
ยายเขาก็บอกว่าพอยายมาฟังข่าวดูข่าวช่วงนี้แล้ว
เออเรื่องนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกี่ยวไหมเนี่ยหรือยังไงเนี่ย
ยายของนายแด้บอกว่าจะพูดเล่นพูดจริงไม่รู้แหละ
แต่ทุกคนก็กลัวแล้วก็ตกใจไง
พอมันมีคำว่าจัดการเรียบมาเนี่ย

ยายบอกนะครับเด็กวัยรุ่นที่แอมเขามาพูดจาข่มขู่เชิงทีเล่นทีจริงนั่นน่ะ
ไม่มีส่วนรู้เห็นอะไรแน่นอน
แต่ว่าถูกแอมเนี่ยจ้างให้เอาถุงดำไปทิ้งขยะเขาก็ทำ
ปรากฏว่าเด็กวัยรุ่นไม่รู้ก็เลยเอาไปทิ้งก็ไม่ได้เอาไปทิ้งนะฮะ
ไม่ได้เอาไปทิ้งจนกระทั่งมาเกิดเรื่องกรณีของนู่นอะคุณก้อยเขานั่นแหละ
แอมรู้เรื่องก็เลยไปทวงแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะให้เงินเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่น บาท
มีเด็กคนหนึ่งหนึ่งในนั้นเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ยายฟัง
นอกจากนี้มีข้อมูลชายคนสนิทของแอม ที่มีลักษณะเหมือนกับว่าจะมีความสนิทกับเพื่อนชายหลายคน
เพราะว่านอกจากอดีตสามีตำรวจของแอมแล้วเนี่ยนะฮะซึ่งก็หย่าร้างกันไปตั้งแต่ต้นปีหกห้า
แต่ยังอยู่บ้านเดียวกันเพราะว่าอยู่เพื่อลูกดูแลลูกใช่ไหมครับ แล้วก็มาคบกับนายแด้
แล้วสุดท้ายนายแด้ก็เสียชีวิต ก่อนคบกับนายแด้เนี่ย บอกว่าเลิกกับอดีตสามีที่เป็นตำรวจแล้ว ห้าถึงหก เดือน
นอกจากนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมจากเพื่อนของเฮียกบ บอกว่าอย่างนี้ฮะ เฮียกบเนี่ยพ่อค้าเขียงหมูนะ
เป็นเพื่อนของนายแด้เนี่ยอาจจะเคยคบหากับแอมอีกด้วย เอ๊ะ ที่คุณเล่าเมื่อกี้ บอกว่าเคยมีแฟนชื่อแอมอยู่ท่ามะกากาญจนบุรี เอ๊ะ ใช่
แล้วอันนี้คือเพื่อนของเฮียกบก็เล่าว่าเฮียกบเคยคบกับผู้หญิงชื่อแอมแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับบอกก่อนนะเป็นคำพูดจากคนรอบตัวทั้งสนิทและไม่สนิท ยังไม่ได้ยืนยันชัดเจนฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์ ความจริงเป็นอย่างไรมันมีหนึ่งเดียวเท่านั้นแหละฮะอยู่ระหว่างการตรวจสอบขยายผลเพิ่มเติมนะครับทีนี้หลังจากครอค่ะ บครัวของนายแด้ออกมาให้ข้อ
บ้านของคุณยายในแด้บ้านของยายเพนนะนะฮะภาพนี้ลูกศรสีแดงชี้นี่คือ รถกระบะสี่ประตูสีดำขับผ่านบ้านไปสี่โมงเย็นยี่สิบสามเมษายน นี่นะฮะ
จากนั้นมีชายลักษณะผอมสูงตัดผมเกลียนสวมเสื้อสีแดงกางเกงขาสั้นเดินวนเวียนอยู่บริเวณหน้าบ้านครับ นี่ฮะ
นี่นะนี่คือภาพหลักฐานเด็ดนะฮะเดินวนเวียนอยู่หน้าบ้านสร้างความหวาด
กลัวให้กับยายเพ็ญแล้วก็ญาติญาติจนต้องหนีไปอยู่ที่
อื่นเพื่อความปลอดภัย แล้วก็ส่งคลิปหลักฐานนี้ให้กับตำรวจ นี่เหตุการณ์ปี
นี่นะฮะปีหกหกนี่แหละสี่โมงเย็น ใครมาเดินด้อมๆมองๆอยู่
หน้าประตูเนี่ยเอาหน้ามาแนบส่องด้วย วันนี้ครับนักข่าวไทยรัฐ
ทีวีเดินทางไปที่โรงพักบ้านโป่งไปถามความคืบหน้าเกี่ยวกับ
ชายต้องสงสัยคนนี้ตาคนนี้ในคลิปอะนะฮะ เอ๊ะมันจะเกี่ยว
ข้องอะไรกับกรณีที่เกิดขึ้นหรือเปล่ามาคุกคามครอบครัวของ
แด้เขาหรือเปล่า ชายต้องสงสัยในวงจรปิดหน้าบ้านของยาย
เพนเนี่ยนะฮะ ทางตำรวจเจ้าของคดีการตายของคุณก้อย
ไปตรวจสอบแล้วอ๋อนั่นคือร้อยตำรวจเอกประสิทธิ์ ชนประเสริฐ
รองสารวัตรสอบสวนเจ้าของคดีการเสียชีวิตของคุณก้อยนั่น
เอง โดยเหตุการณ์ก่อนที่จะปรากฏในคลิปวงจรปิดเนี่ยนะฮะ
สืบทราบว่ามีกลุ่มวัยรุ่น พบสารไซยาไนด์ซึ่งเกี่ยวพันกับ
คดีของแอม ผู้กำกับการโรงพักบ้านโป่งก็เลยสั่งการให้
ร้อยตำรวจเอกประสิทธิ์ลงพื้นที่ด่วนทันที อยู่ในช่วงพัก
เวรฮะ ก็เดินทางไปแต่งตัวเหมือนชุดอยู่บ้านธรรมดาแบบนี้
ชุดปรายเวทเสื้อกีฬาสีแดงกางเกงขาสั้นพอไปถึงก็ตะโกน
เรียกคนในบ้านแต่ไม่มีใครตอบรับถามเพื่อนบ้านก็รู้ว่า
ไม่มีใครอยู่ที่บ้านก็เลยเดินทางกลับคนที่เห็นในคลิป
นี้คือตำรวจครับเจ้าของคดีการเสียชีวิตของคุณก้อยย้ำ
อีกครั้ง ไม่ใช่ใครที่จะไปคุกคามทำให้ครอบครัวของใน
แด้นั้นไม่ปลอดภัยแต่อย่างใดอันนี้คือคำชี้แจงและคำ
ยืนยันจากผู้กำกับการสภ.บ้านโป่งนะฮะ พอคลิปเหตุการณ์เนี้ย
ปรากฏตามสื่อต่างๆคนเข้าใจผิดกันเป็นวงกว้างเลยเจ้าหน้า
ที่ก็เลยโทรศัพท์ติดต่อชี้แจงทำความเข้าใจเรื่องนี้โดย
ตรงกับยายเพ็ญแล้วเรียบร้อยยายจะได้สบายใจครับ
พอได้รับคำสั่งผมก็รีบ รีบไปนะครับเนื่องจากว่าคดีนี้เป็น
คดีที่ประชาชนให้ความสนใจเขาจึงรีบออกไปเลยแต่งกายอาจจะแต่ง
ขายไปเรียบร้อยแล้วเนื่องจากว่า ทาง พนักงานสอบสวนของผมเนี่ย
ร้อยตำรวจเอกประสิทธิ์เนี่ยก็มีความคุ้นเคยกับผู้ใหญ่บ้าน
กำนันก็เชื่อว่าน่าจะไม่มีปัญหาก่อนอื่นก็ต้องขอ โทษ ก่อน
อื่นนะครับก็ต้องขอกราบ อภัยกับ พยานด้วยนะครับว่าเอ่อ
เรามีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะให้พนักงานสอบสวนเนี่ยเข้าไป ติด
ตามพยาน เพื่อที่จะมาทำการสอบปากคำในคดีเรื่องนี้ นี่คำ
ชี้แจงล่าสุดนะฮะ คนนี้คือตำรวจไม่ใช่ใครที่จะไปคุก
คามทำให้ยายของนายแด้นั้นไม่ปลอดภัยแต่อย่างใด ค่ะทีนี้
วันนี้นะคะคุณบอมอภิวัตเนี่ยได้โทรศัพท์คุยกับในทุน
คนนึงค่ะที่เขารับจำนำรถซึ่งเขารับจำนำรถเชฟ
หาบอกว่าอย่าเอารถไปจำนำขอจำนำในราคาหนึ่งแสนบาท
ก็ตั้งใจจะจำนำไว้แค่หนึ่งเดือนแต่เขาประเมินและตีราคาให้แค่หกหมื่นบาทเท่านั้น
ทุนคนนี้บอกว่าพอแอมติดต่อมาจำนำรถเนี่ยยี่สิบแปดมีนาคม
ก็ขับรถมาหาที่บ้านเลยตอนนั้นมาคนเดียว
แล้วก็เอาเอกสารส่วนตัวเอาเล่มทะเบียนรถมาฝากจำนำ
ก็เหมือนปกติทั่วไปอะค่ะใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที
ระหว่างนั้นเนี่ยแอมว่าไงรู้ไหม ว่าไงฮะ
พี่ อยากชวนเมียพี่กับลูกสาวไปทำบุญอะ
แล้วนี่เจอกันวันแรกนะคะไม่ได้เป็นเพื่อนกันมาก่อนนะ
เจอกันวันแรกจะชวนไปทำบุญ
กับเจ้าของแบรนด์เครื่องสำอางให้ลูกสาว
หลังรู้ว่าลูกสาวเนี่ยทำธุรกิจด้านความงาม
ฝ่ายในทุนคนนี้เขาเอ๊ะไว้ก่อนเลย
แล้วเขาเตือนเมียกับลูกเขาเลยบอกว่าอย่าไปไว้ใจนะ
อย่าเพิ่งไว้ใจนะมันเร็วเกินไปเพิ่งเจอกันวันแรกเอง
ทีนี้หลังจากที่แอมได้เงินหกหมื่นบาทไป
พร้อมกับการจำนำรถมาแล้วเนี่ยนะคะเธอก็เรียกแกรปมารับ
พอมาถึงวันนี้เนี่ยเขาเห็นข่าวนี้เขาบอกเขาช็อกมาก
นี่ถ้าวันนั้นเขาไม่ห้ามเมียไม่ห้ามลูกเนี่ย
เขาจะต้องเป็นอีกหนึ่งคนที่มานั่งน้ำตาตก
ลูกเมียเขาอาจจะเป็นเหยื่อไปด้วย ครับ มันไม่ได้สนิทกันถึงขนาด จะชวนไปทำบุญอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า แค่เป็นลูกค้าคนหนึ่ง แค่ นั้นเองครับ อื ม อืมอืมอืมอืม อืมโหทีนี้พอมาทราบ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
แล้วมีการชักชวนทำอะไรต่อนี่ก็คงจะเป็นเหยื่อด้วย
ใช่ครับผมยังผมยังโชคดีนะที่ผม
คุณพระก็จะคุ้มครองว่าไม่ไม่ได้ตกเป็นเหยื่อของเขา
ส่วนเรื่องเอกสารเล่มทะเบียนรถที่นำมาจำนำเนี่ย
ตรวจสอบแล้วนะคะเป็นชื่อของแอมจริง
แต่ไอ้เอกสารนี้จริงไหมเนี่ยเขาบอกเขาตรวจสอบไม่ได้เหมือนกัน
แต่เบื้องต้นรถคันนี้อยู่ในความดูแลของตำรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ

แล้วก็ที่ว่ามีการตรวจหาตัวอย่างข้างในส่งไปให้อาจารย์ออสแล้วเหมือนกันนะคะ
ว่ามันจะมีสารสายนายอะไรติดค้างอยู่หรือเปล่า
ซึ่งนายทุนคนนี้เขาบอกเขาเป็นคนโทรแจ้งตำรวจด้วยตัวเองเลย
หลังเห็นข่าวของแอมเพราะว่าอยากที่จะยืนยันความบริสุทธิ์ใจว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
เขาบอกว่าตอนที่แอมโทรมาหาเขาเนี่ยนะ

เขาบอกว่าเป็นเมียรองผู้กำกับอดีตสามีค่ะ
เขาก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นเมียตำรวจอะ
ก็เลยคิดว่าเชื่อใจได้ประมาณนึง

ใช่ก็เลยตัดสินใจทำธุรกรรมด้วย
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าแอมเคยโทรมาขอยืมเงินกับเมียเขาด้วย

เขาก็บอกเมียเขาก็ห้ามเมียสุดพลังเหมือนกันนะ
บอกอย่าไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น

ที่วันนั้นเขาเอกใจแล้วปรามเมียไว้ว่าเออ
อย่าเพิ่งไปให้ยืมอย่าเพิ่งไปไหนมาไหนด้วยกันเลย

ไม่งั้นจุดจบอาจจะไม่ต่างกันหลายๆ ครอบครัวใช่ ไหมฮะ นั่นสิคะ
ในขณะที่แม่ของนางสาวมณฑาทิพย์แม่ของคุณซายอะครับ
คุณซายคือใครก็คือคนที่มีข่าวก่อนหน้านี้บอกว่า
อดีตสามีฝรั่งเนี่ยโอนเงินมาห้าสิบล้านเนี่ยนะฮะ
ล่าสุดครับเจ้าหน้าที่ชุดสืบตำรวจภูธรจังหวัดกำแพงเพชร
แล้วก็ตำรวจสายตรวจนาบ่อคำไปพบกับคุณแม่รัตดา

และแถมได้เป็นผู้จัดการมรดกด้วย
คุณแม่ก็เลยขอชี้แจงหลายเรื่องที่มีการออกข่าวไป
หลังจากที่คุณแอมตายเนี่ยบำเพ็ญกุศลศพและชาปนกิจที่กรุงเทพนะครับ
คาดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งในผู้ตายที่เชื่อมโยงกับกรณีของแอมไซยานาย
แพทย์จะระบุสาเหตุการตายตามข้อมูลก็คือหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
คุณแม่รัตดาวันนี้ไปเจอเนี่ยท่าทีค่อนข้างจะกังวลครับเกี่ยวกับเรื่องทางคดี
แล้วคุณแม่ก็บอกว่าคือถ้าหากไปให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่แล้ว
จะเกิดอันตรายอะไรกับแม่หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะแม่ก็แก่แล้ว
แต่ถ้าหากจะให้เดินทางไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรูปคดีจริงๆ
สุดท้ายแม่ก็ยินดีแหละนะและพร้อมจะพูดทุกเรื่องด้วย
แต่แม่ขออย่างเดียวดูแลความปลอดภัยให้กับแม่ด้วยนะ
เจ้าหน้าที่ต้องดูแลตรงจุดนี้ให้แม่ด้วยนะ

ที่จะไป จะไปตามที่ตำรวจบอก จะไป
ค่ะจะไปตามที่ตำรวจบอก อืม ดีใจไหมที่เขาจะทวงความยุติธรรม ดีใจมากเลยเขา
ดูแลเราต้องดูแลตลอดนะกลัว กลัวที่กลัว
กลัวอะไรฮะ อืม กลัวเขามาฆ่า เรากลัวความไม่ปลอดภัย กลัวไม่ปลอดภัย
คราวนี้ครับเรื่องของปมเงินห้าสิบล้าน
ที่มีข่าวบอกว่าอดีตสามีฝรั่งของลูกสาวโอนเงินมาให้
ฟังคุณแม่วันนี้นะครับคุณแม่ยืนยันว่าไม่จริง
ไม่เคยได้ยินจากปากลูกสาวเลยว่าสามีฝรั่งโอนเงินมาให้
สามีของลูกสาวที่เป็นฝรั่งเนี่ยเขาเป็นคนจัดการมรดกทั้งหมด
นี่คือข้อมูลล่าสุดที่คุณแม่ยืนยันกับทีมข่าวของเรานะครับ
ส่วนข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่อยู่ในบ้านของลูกสาวเนี่ย
ก็รู้มาว่าแอมเนี่ยเป็นคนเอาไปประมูลขาย
แล้วแอมก็บอกกับแม่ว่าสามีฝรั่งของลูกแม่เป็นคนบอกให้เอาไปประมูลขาย
แล้วแอมก็จัดการไปทั้งหมดแล้ว
นี่คือความคืบหน้าจากคุณแม่ของคุณซายนะครับ
แปลว่ามรดกที่ว่าก็คืออาจจะเป็นทรัพย์สินใช่ไหมที่แอมเอาไปประมูลขายนะคะ
ทีนี้ดูอีกหนึ่งหลักฐานกันดีไหมคะ
เพราะว่าหลายคนให้ข้อมูลตรงกันว่าแอมเนี่ยชีวิตประจำวันคือเช้าไปส่งลูกไปโรงเรียน
หลังจากนั้นก็ไปเสริมสวยแล้ว
ทำผมบ้างตัดผมบ้างสักปากทำเล็บอะไรก็ว่าไป
เอ๊ะแล้วแอมเอาเงินมาจากไหนในการใช้จ่ายชีวิตประจำวัน
เพราะไม่ได้มีงานทำเป็นหลักแหล่ง
คุณแซคนัทวินนะคะลงพื้นที่ไปที่ท่ามกาที่กาญจนบุรี
หมู่บ้านก็คือเรียกว่าเป็นบ้านเกิดของแอมนั่นแหละ
มีข้อมูลบอกว่าแอมเนี่ยกู้เงินกองทุนหมู่บ้านห้าหมื่นบาท
ตัวเลขนี่มันซ้ำเดิมหมดเลยนะคุณคิง
อ้าวประธานกองทุนหมู่บ้านนะคะเขาเปิดสมุดให้เราดูการกู้ยืมเงิน
แล้วก็บอกกฎของการกู้เงินเอาไว้มี สาม ข้อเท่านั้นแหละ
สมาชิกหนึ่งกลุ่มต้องมีสามคน
บ้านเลขที่หนึ่งหลังกู้ได้เพียงหนึ่งคนเท่านั้น
และ สาม วงเงินกู้สูงสุดคือคนละ ห้าหมื่น บาท

ส่งเงินต้นและดอกเบี้ยปีต่อปี
ถ้าผู้กู้ไม่ส่งเงินที่กู้
สมาชิกในกลุ่มต้องรับผิดชอบในฐานะคนค้ำประกัน
ก็เป็นหลักการเหมือนสหกรณ์ทั่วไปเนาะ
ทีนี้แอมเนี่ยอยู่รวมกับกลุ่มที่มีพ่อของตัวเอง

ซึ่งแอมเริ่มยื่นกู้กับกองทุนหมู่บ้าน

ปีห้าเก้าเนี่ย นามสกุลแอมยังเป็นนามสกุลเดิมคือสรารัตน์วังป่า

วงเงินกู้คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ปีหกศูนย์ยังคงเป็นแอมสารารัฐวังป่า
แต่เปลี่ยนอาชีพจากเบตเตอร์เล็ตเป็นค้าขาย
จากวงเงินกู้แรกหมื่นห้าเป็นสามหมื่นบาท

ปีหกหนึ่งแอมใช้ชื่อสารรัฐรังศรีวุฒาพร
ก็คือนามสกุลของอดีตสามีที่เป็นรองผู้กำกับแล้วนะคะ ครับ
ยื่นกู้ต่อวงเงินคือขอห้าหมื่นเลยทีนี้
แต่หนี้เดิมที่สามหมื่นบาทเมื่อปีก่อนเนี่ยใช้หมดแล้ว
ส่วนของพ่อแอมเนี่ยกู้มานานแล้วนะคะ

จนกระทั่งปีหกสองมันมีสถานการณ์โควิด
องทุนหมู่บ้านก็เลยไม่ได้ให้ส่งเงินต้นแต่ให้ส่งแค่ดอกเบี้ย
ซึ่งแอมก็ส่งดอกเบี้ยเป็นประจำทุกปี
องทุนเองก็ไม่รู้ว่าแอมเนี่ยเอาเงินไปทำอะไรเพราะถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
แต่หลังจากนี้เมื่อแอมเป็นผู้ต้องหาเข้าเรือนจำไปแล้ว
ก็ต้องเป็นพ่อของแอมแล้วล่ะที่ต้องใช้เงินคืน
เพราะว่าอยู่กลุ่มกู้เดียวกันค่ะ ตัวแอมกู้ไปอย่างเงี้ย เขาจะเอาไปทำอะไรต้องต้องแจ้งทางหมู่บ้านก่อนไหมกองทุน ก็เขาจะมีเขียนโครงการมาก่อน เขียนโครงการเสร็จแล้วก็นัดให้มาทำสัญญา ใช้คืนปีละครั้งแล้วก็กู้ ครับ
จากข้อมูลของตำรวจนะคะตรวจสอบเส้นทางการเงินของแอม
ช่วงเวลา สาม ปีตั้งแต่ปี หกสี่ถึงหกหก เนี่ยมีความผิดปกติเยอะมากเลยค่ะ หลัก ครับ
หลักคือมีคนโอนเงินเข้าบัญชีแอมตั้งแต่หลักหมื่น
จนถึงหลักแสนประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ คน
คือถ้าไปไล่ดูเหยื่อที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับแอมเนี่ย
ทุกคนก็โอนเงินให้แอมหมดอะเพราะแอมบอกว่าอะขอยืมเงินบ้าง
หลักหมื่นนี่จะเป็นขอยืมหลักแสนส่วนใหญ่จะเป็นเหมือนกับว่า
ชวนมาร่วมทำธุรกิจปล่อยกู้เขาก็เหมือนกับไปกู้เงินมา
เอารถไปจำนำแล้วเอาเงินมาให้แอมปล่อยกู้แบบนั้นนะคะ
แล้วเขาบอกว่าในจำนวนนี้หลังจากที่โอนเงินให้ไม่นาน
ก็ตายไง สิบแปดถึงยี่สิบ คนที่ตามเส้นทางการเงินนะคะ
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างตรวจสอบให้แน่ชัด
ว่าผู้เสียชีวิตรายใหม่ที่เพิ่งมีการร้องเรียน
ตอนนี้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด รายเนี่ยเกี่ยวข้องกับแอมด้วยไหม
เพราะถ้าเกี่ยวก็บวกเพิ่มไปอีกค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้หลายคนก็มีคำถามว่า
เอ๊ะ ทำไมแอมเป็นแบบนี้ และแอมเป็นแบบนี้เนี่ย
พ่อกับแม่เนี่ยจะเป็นยังไง พ่อกับแม่รู้เรื่องไหมว่าลูกสาวเนี่ย เออ
ไปทำอะไรกับใครต่อใครเยอะแยะมากมายแบบนี้
คนอดสงสัยไม่ได้นะครับ หลังจากมีข่าวนี้ครับ ค่ะ

เห็นบอกว่าพ่อและแม่ของแอมเนี่ยจริงแล้ว
มีอาชีพคือขายไข่ไก่ วันนี้อยากจะไปคุย
กับคุณพ่อและคุณแม่นะแต่ว่าเขาก็ไม่พร้อมจะเจอ
ไม่พร้อมจะพูดคุยกับใคร นี่คือสัมภาษณ์พิเศษนะครับ
หลังจากมีข่าวพ่อและแม่เครียดมาก
เก็บเนื้อเก็บตัวไม่ออกไปขายไข่ไก่ตามตลาดแล้ว

ปุ๊บเจอคนปั๊บเขาถามเลยแอมเป็นยังไงอะ
แอมตกลงเนี่ยเขาฆ่าคนหรือเปล่าหรืออะไร

วันแรกที่เป็นข่าวเนี่ยโทรไปหาพ่อแอม
พ่อแอมไม่อยากคุยกับใครทั้งนั้น

บอกว่าเนี่ยเครียดมากนะไม่รู้จะทำยังไงดี

ส่วนตัวของสมาชิกอบตที่เขาพูดคุยกับคุณแซคเนี่ยเขาบอกว่า
อยากให้มองแยกนะ
มันเป็นพฤติกรรมส่วนบุคคลอย่าเหมารวมนะ
คือลูกส่วนลูกพ่อแม่ส่วนพ่อแม่ว่าอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับลองฟังเพิ่มเติมฮะ
เนี่ยบอกให้มีจุดยืนของตัวเองบ้างเถอะทำไมอะทำไมจะต้อง
มาโอ้โหอะไรกันนักกันหนาวะนะพอเหอะแค่นี้เขาก็

พวกสืบมาโทรพี่ก็ว่าจะไม่ให้
เบอร์แล้วนะก็เขาบอกให้ช่วย พอให้ไปเขาปิดเครื่องไปแล้ว ก็คือจบไหมพอรู้จัก
เขาแยกแยะได้ว่าพ่อแม่ของแอมไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ในเบื้องต้นครับตอนนี้อสมเตรียมจะเข้าไปตรวจเช็ค
สุขภาพร่างกายสุขภาพจิตนะฮะของพ่อและแม่ของแอม
ไปดูซิว่าความดันเป็นยังไงเครียดมากน้อยแค่ไหน
ดังนั้นเขา ก็ฝากย้ำนะอย่าเหมารวมลูกส่วนลูกพ่อแม่ส่วนพ่อแม่นะ ค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าให้สรุปเรื่องของหมายจับ
แล้วก็ข้อมูลทางคดีกรณีของแอมสายนายเนี่ยนะคะ
ล่าสุดตำรวจกองบังคับการปราบปรามได้สรุปตัวเลขหมายจับคดีแอมสายนาย

ตำรวจออกหมายจับเก้าหมายจับค่ะ

ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
พยายามฆ่าพยายามฆ่านี่น่าจะเป็นคุณปลาที่รอดชีวิต
และมีข้อหารักทรัพย์ด้วยนะคะ
ซึ่งเท่ากับว่าณตอนนี้คดีจากตอนแรก

น้อยผักเป็นเคสที่สามแล้ววันนี้โดนรวดเลยนะคะ
หมายจับแล้วกับแอมสายนายนะคะ
คือ สิบสาม รายอะค่ะ ครับ
ทีนี้ไปดูกันหน่อยหลายคนก็สงสัยว่า
เฮ้ยมันเกิดขึ้นจริงๆเหรอที่คนคนนึงเนี่ยจะสามารถไล่ฆ่าคนมาได้ต่อเนื่องยาวนานเป็นสิบเกือบยี่สิบศพแบบนี้
อะไรคือปัจจัยที่จะทำให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้น
แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์อดีตผอสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก็ได้ให้ข้อมูลกับไทยรัฐทีวีนะคะ
ว่าจริงแล้วเนี่ยกฎหมายมันมีช่องโหวตที่ทำให้ แอมเนี่ยสามารถก่อเหตุกับคนอย่างต่อเนื่องยาวนานมาได้แบบนี้
นั่นคือกฎหมายไทยไม่บังคับให้ต้องชนะสูตรศพทุกศพ
กฎหมายไม่บังคับให้ต้องผ่าพิสูจน์ศพที่ตายผิดธรรมชาติโดยให้เป็นดุลยพินิจของพนักงานสอบสวน
ซึ่งกรณีที่เกี่ยวข้องกับคดีแอมสายนายเนี่ยเขาบอกว่ามันเข้าข่ายเพราะมันตายโดยไม่ปรากฏเหตุ
ถ้าพนักงานสอบสวนพบการตายผิดธรรมชาติจริงควรจะต้องตามแพทย์ไปดูสถานที่พบศพ
ซึ่งกรณีนี้เนี่ยสำคัญและมีประโยชน์มาก
แต่เมื่อกฎหมายให้อำนาจเป็นดุลยพินิษของพนักงานสอบสวนว่าจะชนะสูตรหรือไม่ชนะสูตร
มันเลยกลายเป็นช่องโหวให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ค่ะ
คือจริงๆมันต้องเป็นผู้รู้ทางด้านนิติเวชจริงๆ
เพราะฉะนั้นอาจจะถึงเวลาแล้วซึ่งไม่ต้องแก้กฎหมายนะ
ออกแนวปฏิบัติ ว่าศพที่เสียชีวิต หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณ สิบ กว่ารายการนะคะ
ซึ่งมันเป็นไปตามหลักสากล เคสแบบนี้ต้องผ่าพิสูจน์โดยสมบูรณ์เสมอ
มันก็จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ไปพอสมควร
ไม่ต้องให้ญาติใช้ดุลพินิจไม่ต้องให้ตำรวจ
และไม่ต้องให้หมอใช้ดุลพินิจส่งนิติเวชเพื่อให้เกิดความกระจ่าง
ส่วนประเด็นการผ่าพิสูจนศพที่มีสารสายนายนะคะ
คุณหญิงหมอพรทิพย์บอกว่าศพจะมีเลือดสีแดงสด
ในร่างกายจะมีคาร์บอนมอนน็อกไซด์
ซึ่งการที่ร่างศพมีคาร์บอนคาร์บอนมอนออกไซด์เนี่ย
ส่วนใหญ่จะพบจากศพที่ตายในกองเพลิง
ถ้าไม่ได้ตายในกลองเพลิงแล้วมีสารคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ย

ว่ามันจะต้องมีการตรวจทางพิษวิทยาต่อไป
ถ้าเราผ่าศพปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้
บวกกับถ้าเราผ่าแล้วเราไม่เจออะไรเลย
เช่น ไม่เจอเส้นเลือดตันไม่เจอปอดเป็นอะไรปุ๊บเนี่ย
สิ่งที่คุณหมอทั่วๆไปจะต้องทำก็คือเก็บ สิ่งส่งตรวจทางพิษวิทยา
เพราะว่าหนึ่งในสาเหตุของการตายกระทันหันเนี่ยคือสารพิษหรือสารอันตราย
ใช่ไหมคะซึ่งมันก็จะเก็บเศษอาหารเก็บน้ำดีเก็บชิ้นส่วนของตับ
เก็บปัสสาวะ เก็บน้ำในลูกตา
เหล่านี้เป็นแนวทางเบื้องต้น
เอาอย่าง นี้ คน ก็เริ่มตั้ง คำถามว่า ถ้าเรา สะสม โฆษณาโฆษณา
แล้วศพที่ถูกชาปนกิจไปหมดแล้วล่ะ
มันมีวิธีไหนไหมที่จะสามารถตรวจสอบหรือหาความเชื่อมโยงที่จะเอาผิดกับแอมได้บ้าง

แต่อย่าลืมว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้การชนสูตรศพมีสามส่วน
ยังมีหลักฐานในที่เกิดเหตุหรือหลักฐานในที่ที่เกี่ยวข้อง
ตรงนั้นอาจจะพอเชื่อมโยงได้
แล้วก็ปัญหาที่เหนือสิ่งอื่นใดทั้งหมดเนี่ยค่ะ
คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราโลกมันเป็นโลกดิจิทัล
อะไรมันก็เป็นออนไลน์เป็นเป็นอะไรที่มันสั่งเองได้เนี่ย
คุณภาพนอกจากไม่ได้แล้วอันตรายมันก็มาด้วย
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะมาโดยที่ รัฐต้องหาทางควบคุม

ว่าถ้าใครมีคนรู้จักหรือญาติพี่น้องที่มีอาการกระทันหัน
เสียชีวิตกระทันหันเนี่ยให้นึกถึงสารพิษเอาไว้ก่อนเลย
ไม่ต้องรีบเผาศพแต่ให้ส่งชนะสูตร
ใครที่กังวลว่าอุ้ยถ้าส่งชนะสูตรแล้วเรื่องค่าใช้จ่ายล่ะไม่มีเงินน่ะ
คุณหญิงหมอบอกไม่ต้องกังวลเพราะตามกฎหมายแล้ว
การผ่าชนะสูตรศพครั้งแรกไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
อันนี้ก็จะได้สบายใจกันว่าถ้าหากว่ามีใครในครอบครัวของเรา
ด่วนจากไปเอ๊ะจะแพงไหมต้อง จ่ายเงินยังไง อืม

ครั้งแรกไม่มีค่าใช้จ่าย นะฮะไม่มีค่ะ
กรณีของแอมสายนายและกรณีของผู้เสียชีวิต
ที่ตอนนี้ตัวเลขก็เพิ่มขึ้นเรื่อยเนี่ย
นะฮะหลายคนบอกโอ้โหทำไมเยอะจังเนี่ยจำจะไม่ได้อยู่แล้วนะ
เราก็มีการรวบรวมแบ่งเป็นกลุ่มๆให้แบบนี้ก็แล้วกันครับ
สำหรับผู้ที่เสียชีวิต และมีความเชื่อมโยง
เกี่ยวพันกันกับแอมไซยานายในทางใดทางหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ส่วนใหญ่ก่อน ในภาพใหญ่
จะอยู่กระจายใน ห้า จังหวัด
อุดรธานี นครปฐม ราชบุรี กาญจนบุรี และก็เพชรบุรี
ในพื้นที่ที่มีคนตายจะอยู่ประมาณห้าจังหวัดนี้
และมักเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทอง
ในเรื่องนี้แบ่งซอยได้เป็นห้ากลุ่มย่อย
กลุ่มแรกครับ เขาเรียกกันว่ากลุ่มวงแชร์มรณะ
วงแชร์มรณะมีหกคนประกอบไปด้วย
เหยื่อรายที่ ห้า ผู้กองนุ้ย สิบ สิงหาปี หกห้า
และในวันเดียวกันนั้นก็คือเจ๊น้อยผัก นางสาวรจรินฮะเหยื่อราย
ที่หก ในขณะที่เหยื่อรายที่สิบคือครูออสยี่สิบพฤศจิกาหกห้า เหยื่อ
รายที่ สิบสาม ก็คือคุณก้อย สิบสี่ เมษายน หกหกฮะช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา อันนี้
คือสี่ศพนะฮะแล้วมีผู้รอดตายสองคนครับคือคุณแต้วแล้วก็
คุณมิ้ง อันนี้คือกลุ่มแรกวงแชร์มรณะกลุ่มที่สองคือที่ให้เงิน
แอมไปปล่อยเงินกู้มี สี่ คนด้วยกันครับ คือเหยื่อรายที่ เจ็ด คุณ
จุ๋มเหยื่อรายที่เก้าคุณกนิกาเหยื่อรายที่สิบเอ็ดก็คือในแด้นะฮะ และ
คนที่รอดตายคุณแต้วครับนี่นะฮะรวมอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะอันนี้
คือกลุ่มที่ให้เงินไปปล่อยเงินกู้ กลุ่มที่สามจะเชื่อมโยง
กับการเอารถไปจำนำครับมีด้วยกันสี่คนด้วยกัน ตามหน้าจอฮะ
รายแรกเลยคุณนิตยา รายที่หกเจ๊น้อยผัก รายที่เก้าคุณกนิกาครับ
และอีกหนึ่งคนนะฮะสิบตำรวจเอกที่กาญจนบุรีนั่นนะครับบอกพิกัด
สถานที่เอาไว้เบื้องต้นแบบนี้ก่อนนะที่เอารถไปจำนำคือ
บางคนจะมีรายชื่ออยู่มากกว่าหนึ่งกลุ่มด้วยนะกลุ่มที่สี่ค่ะ
ครับเชื่อมโยงกันคือให้แอมยืมเงินนะกลุ่มนี้คือให้ยืม
เงินสี่คนครับรายที่สี่คือ นายสุรัตน์หรือว่าบีครับเพื่อน
มัธยมใช่ไหมฮะ รายที่สิบสองคือสารวัตรปูรายที่สิบสามก็คือ ใช่ค่ะ
คุณก้อยแล้วก็มีหนึ่งคนที่รอดตายก็คือคุณปลานั่นเองนะครับ
คุณการติมา กลุ่มถัดไปกลุ่มที่ห้า อันนี้ก็จะเป็นบุคคลที่
เชื่อมโยงคือให้แอมไปดำเนินการทำประกันภัยและเงินกู้สหกรณ์
มีคนเดียวก็คือผู้กองนุ้ยครับ ส่วนรูปแบบวิธีการแอมวาง
ยาเหยื่อรายต่างโดยเหยื่อแต่ละคนจะวางยาลักษณะต่างกัน
ไปส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะยาแคปซูลครับ เช่น รายแรก คุณนิตยา
ลักษณะมาในยาบำรุง คุณหนิมรายที่สอง ยาลดความอ้วน คุณปลาผู้
หายแล้วยังมีอาการไอใช่ไหมฮะคุณแด้สามีรายที่หกครับยารักษา
ฤทธิสีดวง และล่าสุดครับวันนี้เหยื่อที่มีความเชื่อมโยงกับ
แอมไซยานายเนี่ยบิ๊กโจ๊กครับรองผบตรพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์
หักพานยืนยันว่ามีผู้ตายที่เชื่อมโยงกันกับแอมสิบสามศพและ
ถูกวางยาพิษแต่รอดตายอีกหนึ่งคน ดังนั้น สิบสี่ เคสนะฮะตอนนี้
นะครับ ก็คือคุณปลานั่นเอง เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่การ
จนบุรีที่ห้างแห่งหนึ่งปีหกห้าแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการ
รอตรวจสอบอีกสี่รายครับกรณีของคุณทรายมณฑาทิพย์ชาวกำแพง
เพชรนะฮะอันนั้นก็เดี๋ยวรอตรวจสอบครับเพราะว่าเป็นเพื่อน
สนิทของแอมอยู่กับแอมก่อนที่จะสิ้นลมแล้วก็เสียชีวิตหลัง
เสียชีวิตแอมเข้ามาจัดการมรดกแล้วมีตึกอยู่ข้างๆกับวัด
ภาวนาพุทโธที่สามพรานนครปฐม หากตรวจสอบแล้วพบว่ามีความ
เชื่อมโยงกันเคสของคุณซายมณฑาทิพย์จะกลายเป็นศพที่สิบสี่ ค่ะ
พบความเชื่อมโยง ทีนี้กรณีของ แม็กซ์ที่เป็นตำรวจนะฮะ
ตำรวจเอกสิทธิเชษครับอายุสามสิบเอ็ดปีผบหมู่งานป้องกันปราบปราม
สพเมืองนครปฐมที่ช่วยราชการขับรถให้ผู้การจังหวัดกาญจนบุรี
ที่ว่ารถชนใช่ไหมที่เป็นพลขับ แล้วบอกว่าคอหักใช่ไหม
แต่ที่เขาบอกครอบครัวบอกไม่น่าเกี่ยวข้องใช่ไหม เหตุการณ์นี้
เนี่ยก็คือแอมเนี่ยเป็นคนโทรแจ้งญาติตามข้อมูลนะและเป็น
เพื่อนสนิทกับอดีตสามีของแอมที่เป็นตำรวจซึ่งถ้าหากว่าพบ
ว่ามีความเชื่อมโยงกับแอมสายนายแม็กซ์ก็จะกลายเป็นศพ
ที่ สิบห้า ถ้าเชื่อมโยง กรณีนายสาโรจน์ศรีสุวรรณครับหรือว่าเฮีย
กบพ่อค้าเขียงหมูที่นครปฐม นี่นะฮะ รู้จักกับนายแด้ สามีของ อ่า
แอมและก็ตัวของแอมด้วยและมีการปล่อยเงินกู้กับนายแด้
และแอม ถ้าพบความเชื่อมโยงนี่ก็จะกลายเป็นศพที่สิบหก
ส่วนรายต่อไปครับเป็นผู้ชาย สาเหตุการตายพบว่าติดเชื้อ
ช่องท้องและหลอดเลือดตีบเนี่ยรายนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบ
ฐานเชื่อมโยงกัน เขาเตรียมจะให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เร็วนี้นะครับ และแน่นอนว่าถ้าเชื่อมโยงก็จะกลายเป็นศพ
ที่สิบเจ็ด เนี่ยครับดังนั้น ทั้งสี่รายที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบความ
เชื่อมโยงถ้าทั้งหมดนี้มีผลออกมาว่าเชื่อมโยงกันกับ
แอมไซยาไนด์ ก็จะกลายเป็นว่ากรณีที่เกิดขึ้นเนี่ย สิบเจ็ดศพและ
รอดตายหนึ่ง นี่นะฮะแล้วถ้ารวมกับเหยื่อแอมไซยาไนด์ก็จะมีทั้ง
หมดสิบแปดรายด้วยกันนะก็คือสิบเจ็ดศพบวกกับอีกหนึ่งดังนั้นตัวเลขเนี่ย
คุณผู้ชมเดี๋ยวรอติดตามไปเรื่อยๆนะฮะอาจจะมีการอัปเดตอยู่
เรื่อยนะครับ ใช่ค่ะเท่ากับว่าณตอนนี้ที่ตำรวจยืนยันนะคะ
ศพที่เกี่ยวข้องกับแอมสายนายรอตรวจสอบอีกสี่นะคะส่วนหมาย
จับสรุปให้อีกทีณตอนนี้วันนี้นะคะยี่สิบเก้าเมษายนค่ะหมายจับ
แอมไซยานายนะคะทั้งหมด สิบเอ็ด หมาย ข้อหาหลักๆเลยก็คือฆ่าผู้อื่น
โดยเจตนาและโดยไตรตรองไว้ก่อน ข้อหาพยายามฆ่าอันนี้สำหรับ
คนที่รอดชีวิตและข้อหารักทรัพย์ด้วยค่ะ ถ้าหากว่าไปดู
ในรายละเอียดปลีกย่อยนะครับกรณีของคุณฟ้าเนี่ยนะฮะเคสของ
คุณฟ้าเนี่ย แอมถูกแจ้งข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้
ก่อน กรณีเคสของคุณก้อยแอมโดนแจ้งข้อหาคือลักทรัพย์นะ
กรณีของ คุณบี คุณบีเนี่ยโดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร
ตรองไว้ก่อน กรณีของคุณเอ๊ะกนิกาครับถูกแจ้งข้อหาก็คือ
ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน กรณีของเจ๊น้อยผักครับโดน
แจ้งข้อหาคือฆ่าผู้อื่นสำหรับแอมนะฮะ กรณีของคุณปลาการ
ติมาครับถูกแจ้งข้อหาคือพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้
ก่อน กรณีของคุณ กรณีของคุณปลานะฮะกรณีของคุณปลา เมื่อกี้
อัปเดตไปแล้วนะ กรณีของครูต่ายมณีรัตน์ครับฆ่าผู้อื่นโดย
ตรองไว้ก่อน กรณีของผู้กองนุ้ย แอมถูกแจ้งข้อหาฆ่า
ผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน กรณีของครูออสฮะ ถูกแจ้งข้อหา
ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน และสารวัตรปูครับแอมถูก
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนและถูกแจ้งเพิ่ม
อีกหนึ่งข้อหาซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติม ดังนั้น ตอน
นี้ เคสที่ถูกแจ้งสองข้อหาก็คือเคสของสารวัตรปู นี่นะ

เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้ามีข้อมูลมาล่าสุดนะฮะ ตอนนี้
เคสของคุณก้อยเนี่ยถูกแจ้งสองหมายเป็นหมายของกองปราบแล้ว
ก็ตำรวจในพื้นที่อันนี้เป็นข้อมูลที่ทีมข่าวเพิ่งอัปเดต
มาล่าสุดเมื่อสักครู่นี้เลยครับ